สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่
ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
สามารถที่จะฝากเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในรายการของเรานั่นเองครับ
และตอนนี้นักเล่าที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
อยู่กับผมในรูปแบบของวีดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อยครับ
นักเล่าท่านนี้มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสายงานอาชีพของเขา
จนกลายเป็นคนที่มีฉายาเป็นของตัวเองครับ
ยินดีต้อนรับพี่พศรถทัวร์ผีฮะสวัสดีครับพี่พ
สวัสดีครับพี่แจ๊คแล้วก็ทีมงานแล้วก็ท่านฟังทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผม ปกติเนี่ยเราจะเจอกันผ่านทา
สายโทรศัพท์ไม่เห็นหน้ากัน อ่านะฮะครั้งนี้คุยกันแบบเห็นหน้า ครับ
เปรียบเสมือนว่าเรานั่งอยู่ข้างกัน
วันนี้ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่พี่พศจะมาเล่าให้พวกเราฟัง
มาพร้อมกับชื่อเรื่องว่าจิตสุดท้าย
ซึ่งมันแบ่งออกเป็นสองเรื่องถูกไหมฮะ

เออเรื่องแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนที่พี่พศยังไม่ได้เป็นพนักงานขับรถทัวร์
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง

เออนะครับเพราะฉะนั้นเรามากันที่เรื่องแรกก่อน
เรื่องที่จะเล่านี่นะครับ คือถ้าถ้าทุกคนยังจำได้นะครับ
เรื่องล่าสุดที่ที่ผมเล่าไปเกี่ยวกับลูกพี่ของผมที่ขับรถทัวร์
ที่ว่าเจนีทำของใส่นะครับผม

อ่าเรื่องเรื่องนี้จะจะเกี่ยวข้องกับตัวน้องสาวของคนคนลูกพี่ของคนนี้ครับที่เสียไปนะครับผม

อ่าหลังจากที่เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับรถทัวร์ก็ทำปรับปรุงซ่อมอะไรเสร็จก็เอามาวิ่ง
ผมก็ได้ขึ้น รถประจำคันนี้เหมือนเดิมแต่ว่าคนขับเนี่ย ก็เป็นคนขับที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับของลูกครับ
ลูกพี่ของผมคนก่อนที่ว่าเสียไปนะครับ ผมก็สนิท รู้จักกันดีครับ

แล้ว ลูกพี่ผมคนก่อนที่เสียไปเนี่ยเขามีน้องสาวชื่อเมย์นะครับผมซึ่งแต่ก่อนที่ผมมาผมก็รู้จัก กับเมย์ก็นานเหมือนกันก็คือผมกับเมย์ก็คบกันนะครับผม
เอ่อทั้งด้านครอบครัวของผมแล้วก็ทางครอบครัวของเมย์นี่ก็รู้กันดีก็คือ ว่าคบกันแล้วหลังจากที่ว่า

ถ้าเรียนจบอะก็คือจะมาขอมามั่นมาแต่งอะไรกันนะก็คุยตกลงกันไว้เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับ

ช่วงแรกๆเนี่ย เมย์เนี่ยก็จะติดต่อผมมาเรื่อยๆ แล้วก็เวลาว่างปิดเรียนหรือว่าไม่มีเรียนเนี่ยเมย์ก็จะนั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกับผมอยู่เป็นประจำนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ

หลังจากนั้นพอไม่นานเนี่ยผม ก็สังเกตว่าเห็นว่าเมย์นี่คือเปลี่ยนไปนะครับไม่ค่อยโทร มาแล้วก็ไม่ค่อยไปนั่งรถไปกับผมเหมือนเดิมนะครับอืม

ผมก็ได้คุยกับเมย์ว่าถ้าเมย์มีคน คนที่ดีดูแลดีเอาใจใส่ก็ขอให้บอกผมก็ได้บอกกับทางครอบครัวของเมย์เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับผม
หลังจากนั้นจะไม่นานก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงครับเมย์เขาเรียกบอกกับผมว่าเขามีคนที่เขาดูแลเอาใจใส่แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ยินดียินยอมด้วยนะครับผมผมก็ได้คุยกับทางครอบครัวของเมย์ด้วยนะครับว่าเรื่องนี้แต่ทางครอบครัวเมย์เนี่ยก็คือเขาก็รู้สึก
สงสารแล้วก็เสียดายผมเหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้อะไร ผมก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม เหตุผลที่นั่นคือว่าด้วยหน้าที่การงานของเรามันมันเสี่ยงอันตรายแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยผมก็ยินดียอมให้เมย์ไปแต่โดยดีนะครับ อืม ครับ
หลังจากที่เมย์เรียนจบนะครับ ผมก็ได้ยินข่าวว่าเมย์ก็คือแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ที่เขาคบกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับเมย์อีกเลย แต่ว่าทางพ่อแม่ของเมย์เนี่ย ผมก็ได้โทรคุยบ้างเป็นบางเวลานานๆโทรมาทีแกก็จะโทรมาถามข่าวคราวบ้างเป็นบางเวลานะครับอืม
หลังจากนั้นผ่านไปสองปี วันนั้นคือเป็นวันที่ผมอะช่วงเทศกาลผมต้องนำรถออกจากกรุงเทพเนี่ยเพื่อจะตีเป่าไปรับผู้โดยสารที่ต่างจังหวัดที่ปลายทางนะครับก็มาด้วยกัน สามคันครับผม ครับ
ผมจะเป็นคันที่สามวิ่งตามมาคันสุดท้ายเลย พอจากพอออกจากอำเภอ หนึ่งมาครับประมาณสิบกว่ากิโลจะเข้าตัว จังหวัดครับ
เพื่อที่จะไปเติมน้ำมันนะครับ มันเป็นช่วงแบบช่วงที่โค้งซ้ายนะครับผม ตอนนี้มีคลองน้ำด้วย
แล้วทีนี้ผมก็สังเกตอะเห็นคันหน้าเนี่ยคือยกยกไฟอะยกไฟสูงแล้วก็บีบ แตรนะครับผม อืม
ก็คือผมก็สังเกตเห็นว่ามันมันมีเงาหรือว่ามีคนยืนอยู่ข้างทางตรงนั้นนะครับผม ครับ
แล้วทีนี้มาคันที่สองก็ยกไฟสูงก็บีบแตรอีกทีนี้คือผมเห็นค่อนข้างชัดแล้วว่าเห็นเป็นคนเนี่ยยืนแน่ๆแหละอา
แล้วพอมาคันของผมผมก็คุยกับลูกพี่ว่าลูกพี่มีคนมาโบกรถ
เขาก็ลงลกไฟสูงขึ้นปรากฏว่าผมเห็นชัดเจนเลยครับว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยคือยืนก้มหน้า ผมนี่เปียก
เสื้อผ้านี่คือ เปียกหมดครับยืน แบบยื่นแขนออกมาแต่ไม่ได้โบกเหมือนทำท่าจะโบกรถนะครับยื่นแขนออกมาเฉยๆครับอืม ครับ
หลวงพี่ก็บีบแตรเหมือนกับเหมือนกับแซวสาวธรรมดานะครับบีบแตรแซวสาวก็คุยกันเอ๊ะแล้วผู้หญิงที่ไหนจะมาช่วงตีสามตีสี่จะมายืนอะไรอยู่ตรงโค้งตรงมืดๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ยืนอยู่ข้างทางนี่เหมือนกันหมดเลยครับ แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีนะครับ ครับ
ก็ไม่ได้อะไรก็ คุยเยี่ยนหยอกล้อนไปใช่ครับผม คิดว่าเป็นคน เออเออเออ
แต่ว่าทางทางนั้นก็มีเอ่อก็ก็ก่อนถึงหมู่บ้านคนอยู่นะครับ
ก็ไม่ไกลกันมากก็มีหมู่บ้านคนอยู่เหมือนกัน ครับ แล้วทีเนี้ย จู่ๆเนี่ย
ผมก็ได้เสียงโทรศัพท์เข้ามาซึ่งเป็นแม่ของเมย์นะครับ
โทรมาหาผมก็โทร มาถามข่าวคราวคุยกันเล่นปกติธรรมดาอะไรเหมือนเดิมนี่แหละครับครับ
ทีนี้แกก็เลยถามผมขึ้นมาว่า โค้ด
เมย์ได้โทรมาหามั้งไหมผมก็ไม่นี่ครับแม่ตั้งแต่อ่า
ลูกกันไปก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย ผมก็ถามทำไมล่ะแม่
แม่เขาบอกว่าเมย์น่ะทะเลาะกับแฟนตอน ทะเลาะกับแฟนแล้วทีเนี้ยจะจะมาหาแม่ที่ตัวจังหวัด
ซึ่งตัวจังหวัดกับบ้านแฟนของเมย์เนี่ยห่างกันแค่ประมาณสี่สิบห้าสิบกิโลนะครับผม ครับ
ช่วงที่เมย์โทรมาหาแม่ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งหลังจากนั้นช่วงประมาณเกือบสองทุ่มนี่คือติดต่อเมย์ไม่ได้นะครับผม
ผมก็บอกว่าแม่คงไม่เป็นไรหรอกเมย์คงจะไปหาบ้านเพื่อน
ละมั้งคงจะไม่อยากจะติดต่อไม่อยากจะคุยอะไรกับใครผมก็บอกแม่แกอย่างนี้นะครับ
แต่เนี้ยคือผมเป็นคันแรกแล้วผมจะออกหน้าเพื่อนแล้วทีเนี้ยคัน
พอมาถึงโค้งไอ้ที่เห็นผู้หญิงยืนโบกรถเมื่อเมื่อคืนเนี่ย
มาถึงตรงโค้ง ตรงเนี้ยครับ อืม อืม
ก็สังเกตเห็นว่ามันมันมีรถรถมันติดยาวเลยครับแล้วก็สังเกตเห็นรถเป็นรถมูลนิธิ
รถ ตำรวจแล้วก็เห็นมีรถเครนเนี่ยยืนเอ่อจอดอยู่ข้างๆ ครับ
เหมือนกำลังจะยกอะไรขึ้นมาจากคลองนะครับผม ครับ
ผมก็ได้ชวนกับเพื่อนๆอีกสองคนที่อยู่จอดอยู่ข้างหลัง
ว่าไปดูกันเถอะว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วมันเป็นถนนที่ยกสูง
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคลองแล้วก็เป็นทุ่งนานะครับผม
ผมก็เดินไปกับเพื่อนอีกสองคน พอลงไปก็เห็นทางเจ้าหน้าที่
เขากำลังมุดน้ำเนี่ยคือเพื่อที่จะเอาเชือกอะไปยกอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะใต้น้ำนะครับ อา
พอเสร็จแล้วเนี่ยพอยกขึ้นมาปรากฏว่าเป็นรถเก๋งสีดำครับ
แล้วก็ ช่วงที่ยกขึ้นมานี่น้ำยังยังยังอยู่ในรถอยู่ ก็สังเกตเห็นนี่คือแบบผมนี่สยายนี่เต็มน้ำเลยครับครับ
รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงก็คืออยู่ในรถแน่เลยต้องเป็นผู้หญิงครับครับพอ
ยกรถออกมาเขาก็มาตั้งตรงฝั่งของผมผมก็ไปมุงดูกันนะฮะ
แล้วทีนี้ก็นำศพนั้นออกมาก็คือศพนี่คือเริ่มจะเปลี่ยนแล้วครับ
เพราะว่าหลายชั่วโมงแล้ว ก็คือเสียชีวิตในรถนะครับผม ครับ
ทีนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยอ่าไปค้นดูเอกสารในรถ
เขาก็ไปเจอบัตรประชาชนเขาก็มาเขาก็วอวอบอกกันครับว่าชื่อนางสาวนิดนามสกุลเนี่ย
ผมก็ร้องเฮ้อแล้วก็หันมองมองหันหน้าไปมองเพื่อนนะครับว่าเอ้า
นี่มันชื่อนี่นามสกุลนี่เป็นชื่อเมย์นี่ผมก็ร้อง เอ
พูดออกมาอย่างเงี้ยนะครับผมก็ร้องเฮ้ยชื่อเมย์นี่หว่าผมก็พูดแบบเนี้ยครับ
ทีนี้คนที่มามุงเขาก็มองหน้าทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ยิน
เขาก็เดินมาหาผมบอกไอ้น้องรู้รู้จักกับผู้หญิงคนนี้เหรอ
ผมก็อ๋อรู้จักครับผมก็พูดให้เขาฟังว่าผมเป็นเคยเป็นแฟนเก่าเขามาเงี้ย
ทีนี้ผมว่าเพื่อความแน่ใจผมก็ว่าเมย์เนี่ยมีรอยสักตรงนั้นตรงนี้
เขาก็ไปเปิดดูปรากฏว่ามีจริงครับผมใช่เมย์จริงครับ
แล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าติดต่อทางญาติเขาให้หน่อยได้ไหม
ผมก็ว่าได้นี่ก็เป็นอีกครั้งที่ผมจะต้องโทรไปแจ้งข่าว
การเสียชีวิตของ ทางครอบครัวเนี่ยครั้งแรกก็คือเป็นของพี่ชายของเขา อืม ครับ
อันนี้เป็นน้องสาวผมก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะครับผม พอ เออเออ
พ่อกับแม่ได้ยินข่าวนั้นก็เป็นลมเป็นแรงก็นั่นกันนะ
ช่วยยาดมยาดมทางญาติก็ บอกอ่าให้มาติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลที่
เอ่อ รับทำคดีเนี่ยนะครับผม ครับ
พอ นำศพอะไรไปเรียบร้อยเสร็จก็เคลียร์พื้นที่ทางผมก็ขึ้นไปบนรถทัวร์
ก็เห็น ผู้โดยสารเนี่ยเขาก็ ชะเง้อชะง้อมองเหมือนจะจะจะถามสอบถามอืม
ข่าวผมว่าเออมันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็พูดก่อนเลยบอกทุก
พี่พี่จำเมย์ได้ไหม เขาก็จำได้ อืม
คนที่อยู่ในรถเก๋งที่รถเครนยกขึ้นนะเป็นเมย์เขาก็ตกใจนิดๆนะครับ
เพราะว่าแกก็รู้จักก็เห็นเมย์ตั้งแต่เด็กๆมาครับผม ครับ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างทางนะไม่ใช่คนนะพี่เป็นผี
ผมก็บอกอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็เป็นคนคนเดียวกันกับที่ยืนเป็นคนเดียวกับเมย์นี่แหละครับผม อืม
ที่ยืนโบกรถเมื่อคืนเนี่ยก็คือตอนเมื่อคืนที่เราเจอเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้เห็นหน้าเมย์นะครับคือเขายืนก้มหน้าแล้วผมนี่คือเปียก
ปกหน้า ครับ เป็นคนเดียวกัน และหลังจากนั้นงานศพของเมย์ผมก็ได้ไปเอ่อ อ่า
ร่วมงานด้วยนะครับพอหลังจากงานศพอ่า วันนั้นคนในงานศพเขาบอกว่า
ถ้าวันนั้นนะเมย์นะเอาลูกมาด้วยนะคงจะเสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ
ครับ ช่วงที่เกิดเหตุอะช่วงที่เกิดเหตุอะช่วงประมาณสัก ทุ่มหรือสองทุ่ม
แต่ผมมาเจอแต่ช่วงตีสามตีสี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็อ่า อา
ชาวบ้านแถวนั้นน่ะก็มีมาเจอบ้างแล้วคนขับรถทัวร์
หรือว่าคนอื่นที่เขา รู้จักว่ามีเหตุการณ์เนี่ยก็จะเห็นเม เออ
มายืนโบกรถอยู่เป็นประจำเลยครับ ประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับ
จนแม่เมย์เนี่ยรู้ข่าวจึงได้ อ่ามาเชิญดวงวิญญาณ อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับผม นี่คือหมายถึงว่า
จิตสุดท้ายของเขาที่พี่พศกำลังจะพูดถึงผู้หญิงชื่อเมย์คนนี้เนี่ย
ตอนที่เขามาโบกรถ ถูกไหม อ่า ครับที่ว่าจะไปหาแม่ครับผม
เหมือนกับเขาเนี่ยจะมาดักโบกรถเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าพี่พศจะผ่านมาตรงนั้น
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เขาถึงมายืนโบกรถ ก็ไม่แน่เหมือนกัน
เพราะว่า ตอนที่เขาตอนที่แม่ได้ข่าวมาล่าสุดสุดท้ายเนี่ยคือเขาทะเลาะกับแฟน
ใช่ แล้วก็กำลังจะขับรถจากบ้านแฟนเนี่ยไปหาแม่
ข้างถนนเป็นผู้หญิงผมเปียก ใช่ครับผม เออนะครับมันก็แล้วหลังจากนั้นนะครับหมายถึงว่าไม่มีความรู้สึก
ครับไม่มีเลยครับเพราะ ว่าผมก็ไป แค่งานศพ อืม อืม
ถูกไหมฮะ นั่นคือจิตสุดท้ายเรื่องแรกที่มันเกิด ใช่ครับ
ขึ้นกับตัวของพี่พศเองส่วนเรื่องที่สองเห็นบอกว่าเรื่อง
เนี้ยมีผู้โดยสารที่โดยสารรถของพี่พศเนี่ยเล่าเรื่อง
กับพี่พศฟังเพราะรู้ว่าพี่พศ เป็นคนที่โทรมาเล่า
อยู่สปลลาวนะครับอ่าที่ผมมาทำงานที่บริษัทนี้ใหม่
ครับ ก็ทำ ก็คือขับรถกรุงเทพไป บ้านแพง เขาจะไปลง อา
ปลายทางคือบ้านแพงครับ แล้วน้องคนเนี้ยก็คือพอไปถึง ครับ
อำเภอพลเนี่ย น้อง โทรศัพท์เขาแบตหมดเขาก็เลยลงมานั่ง อืม

พี่แจ็คเนี่ย อ่าเขาเห็นเขาก็เลยว่าพี่หนูมีเรื่อง เออ เออ
อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องของเพื่อนหนูเองประมาณเนี้ยครับ เออ เออเออเออ
น่าสนใจเรื่องนี้เขาเล่าให้ฟังว่าไงพี่พศ น้องน้องคนนี้คือ
ก่อนที่เขาจะเข้ามาประเทศไทยมาทำงานเนี่ยเขาอยู่ที่สปปลาว
กับเพื่อนเขา ในในกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามคน
น้องคนนี้เขาชื่อกิ๊ก แล้วก็ผู้หญิงอีก คนนึงชื่อจัน อืม
และอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนสาวประเภทสองครับมีด้วยกันสามคน
ก็คือเขาสนิทกันอะจะไปไหนก็ไป เที่ยวด้วยกัน ครับ
จะไปกินไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะครับผม แล้วในหมู่บ้านเนี่ย ครับ
จันเนี่ยคือเป็นผู้หญิงที่แบบ สวยน่ารักอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่อย่างเงี้ยก็จะวนเวียนมาชอบมาจีบ
อ่า จันอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ว่าจันนี่คือมีคู่หมั้นแล้วอืม
คือออกพรรษาเนี่ยจันเขาก็จะแต่งงานกับคู่มั่นนะครับ
รวมไปถึงผู้ชายคนชื่อทีผู้ชายชนชื่อทีเนี่ย
ก็แอบรักแอบชอบกันอยู่เหมือนกันนะครับผม คือ บ้านของคนชื่อทีเนี่ย ครับ
จะอยู่ข้างหลังบ้านของคนชื่อจัน ไม่ไกลกัน มากครับ อืม
พอเปิดหน้าต่างมาก็เห็นเลย จันเนี่ยจะมีพี่ชายอยู่คนนึง
แต่พ่อแม่ของเขานี่คือเสียหมดนะครับ คือวันที่เกิดเหตุเนี่ย
วันนั้นทั้งจันทั้ง กิ๊กแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงผมไม่
ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผมเพื่อนสาวประเภท สองด้วยกันสามคนเนี่ยอืม
ก็ได้นัดกันชวนกันเนี่ยมานั่งกินเนื้อย่างที่บ้านของจันกันนะครับ
บ้านของจันเนี่ยจะเป็น เอ่อ กึ่งปูนกึ่งไม้นะครับผม
แต่อีก ชั้นล่างนี่จะเป็นปูนแค่ครึ่งเดียวครับ เปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นครับ
ซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วถัดออกไปก็จะเป็นห้องครัว
แล้วถัดออกไปก็จะเป็นประตูด้านหลังครัวแล้วก็จะเป็นที่ที่ล้างถ้วยล้างชามของบ้านของจัน
แล้วก็ถัดออกไปอีกก็จะเป็นบ้านของผู้ชายคนชื่อที ที่มาคุยมาจีบจันเนี่ยนะ
แต่จันเนี่ยไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบผู้ชายคนเนี้ย คือผู้ชายคนที่ที
เป็นคนที่แบบเกเรกินเที่ยวเล่นยาอะไรประมาณเนี้ยครับผม อืม ๆ
วันนั้นเขาก็ได้นัดกันมากินเนื้อย่างกันที่บ้านของจันก็กินกันสามคนก็นั่งคุยอะไรกันเรื่อยเปื่อย
จนประมาณสักสามสี่ทุ่มเนี่ยพี่ชายของจันเขาก็เดินลงมา ครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปธุระข้างนอกก็คือเขานัดแฟนกันไว้นะครับ ว่าจะไปข้างนอก
ก็บอกว่าให้จันน่ะก็ล็อกกุญแจน่ะหน้าบ้านไว้เลยเดี๋ยวจะเอากุญแจไปด้วย
เวลามาเขาจะเปิดขึ้นไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย ครับ พอหลังจากสิบสักสี่ห้าทุ่มเนี่ย
ตอนนั้นฝนก็เริ่มตกแล้วทุกคนก็กินอิ่มก็ต่างก็แยกย้ายกันกลับนะครับผม
บ้านของ กิ๊กกับเพื่อนอีกคนนึงที่สาวประเภทสอง
ก็คือบ้านอยู่ทางเดียวกันเขาก็กลับกัน ทีนี้ก็บอกให้เพื่อน
ล็อกประตูด้านนอกให้ด้วย ส่วนจันเนี่ยก็ขึ้นไปบนบ้านแล้วก็เตรียมที่จะมาลงอาบน้ำในห้องน้ำ
พออาบเสร็จก็ขึ้นไปบนห้องปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องอะ
ก็เหมือนมีคนเข้ามาโอบกอดอยู่ด้านหลัง
แล้วก็เหวี่ยงตัวของจันลงไปที่นอน อื
แล้วก็จะทำการข่มขืนจันนะครับผม แต่จันเนี่ยทั้งร้องทั้งดิ้นทั้งอะไร อ่า
แต่ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีผลอะไรครับคือตอนนั้นฝนตกแรงมาก
ฝนตกกระทบสังกะสีมันก็เสียงดังครับแต่ไม่มี ใครได้ยินที่จะมาช่วยอะไรได้เลย ครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็คือทั้งบีบคอแล้วก็เอาหมอนนี่ปิดจมูกของจัน
จนจันนั้นนิ่งๆไป คนที่ได้ไปข่มขืนก็คิดว่าจันนี่คือสลบ
ก็ทำก็ข่มขืนจันครับ เสร็จแล้วตัวเองนี่ก็หลบหนีไป ครับ ฮะ
แล้วหลังจากนั้นช่วงประมาณตีห้าครึ่ง ตีห้าเกือบหกตีห้าครึ่งเกือบหกโมงน่ะ
ผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยก็ขับมอไซค์เข้ามามาจอด
มาบ้านตัวเองหลังจากที่ไปกินเหล้าเที่ยวบ้านเพื่อนกลับมา
ตัวเองก็เข้ามานอนในห้องนอน ซึ่งหน้าต่างห้องนอนของผู้ชายซี่เนี่ย
จะอยู่ตรงจะอยู่ตรงกันกับประตูหลังครัวของบ้านจันทร์เลยครับ
เขาก็เข้ามานอนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียง
เหมือนล้างถ้วยล้างชามอะไรประมาณเนี้ย อืม
ผู้ชายคือที่ทีเนี่ยจะชอบแอบมาแอบดูจันอยู่เป็นประจำเวลาจันอะ
มาล้างถ้วยล้างชามอยู่หน้าห้องไปอยู่หลังบ้านนะครับ ครับ
เขาก็แง้มหน้าต่างออกไปมองดูเขาก็เห็นจันเนี่ย
ก็มาล้างถ้วยล้างชามอะไรปกติเหมือนคนปกตินะครับ
ล้างถ้วยล้างต้องแข้งต้องแข้งเสร็จแล้ว อืม
ทีเนี้ยจันเนี่ยค่อยๆเงยหน้ามองมาทางคุณผู้ชายชุดพีเนี่ย
ผู้ชายคนชื่อทีก็คิดว่าเออจันคงจะรู้ว่าเขาแอบมองเขาก็เลย
ตัวลงมาแล้วก็ไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม อืมอืม
และหลังจากนั้น พี่ชายของจันก็กลับมา
ก็เข้ามาในบ้านก็ปะก็สังเกตเห็นน่ะว่า
ปกติน้องสาวตัวเองเนี่ยจะตื่นมาทำกับข้าว อืม
ข้าวเพื่อที่จะใส่บาทตอนเช้าแล้วแต่วันนี้ทำไมผิดปกติไม่ลงมาครับ
พี่ชายคนนี้ก็คือคิดว่าจะเอ่อ น้องสาวของตัวเองคงจะ
เมื่อคืนคงจะดื่มหนักคงจะ ตื่นสายเขาไม่ได้คิดอะไร
พี่ชายของจันก็ขึ้นไปนอนบนบ้าน และหลังจากนั้นประมาณสักเจ็ดแปด ครับ
เก้าโมงเนี่ย เพื่อนสาวประเภทสองเนี่ยได้รับข้อความไลน์จาก จันว่า
แกตื่นยัง อืม แล้วก็พิมพ์ตอบกลับมาตื่นแล้ว แล้วจันก็พิมพ์อีกว่า
อย่าลืมนะวันนี้ไปตลาดแล้วเขาก็ สนทนากันแค่นั้น อืม
แล้วสาวประเภทสองเนี่ยก็ได้โทรไปหากิ๊กก็บอกว่าเนี่ยจันทักมาบอกว่าให้ตื่นได้ชวนไปตลาด
ทั้งกิ๊กแล้วก็ทั้งเพื่อนสาวเพศสองเนี่ยก็ได้แต่งตัวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์มาบ้านจันเพื่อที่จะไปตลาด จันทร์ตอนเช้านะครับ อืมอืม
พอมาถึงบ้าน ก็โทรหาจันโทรยังไงก็ติดแต่ไม่มีใครรับสายสักที
ก็เลยขึ้นไปบนบ้าน ก็เลยเห็นพี่ชายจันเนี่ยกำลังจะเดินลงมาก็เลยถามพี่ชาย จันว่า จันยังไม่ตื่นเหรอ ครับอืม
เนี่ยเขาก็บอกว่านี่ตื่นสายแล้วก็ยังไม่ตื่นสงสัยนอนยังไม่ตื่นไปดูที่ห้องอ่า
ทั้งกิ๊กแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เข้าไปที่เคาะห้องเคาะเท่าไรก็ไม่เปิดแต่ว่าลูกบิด อะคือไม่ได้ล็อกก็เปิดเข้าไปก็ยังเห็นจันนอนคุมโปงอยู่นะครับ ครับ
เพื่อนทั้งสองเนี่ยก็ไปเขย่าตัวเขย่าขาเขย่ายังไงก็ไม่กระดุกกระดิกไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรเลย ครับ
ตาย อ้าปากตาค้างครับนอน เสีย เฮ้ย อ่าอ่
ชีวิตครับนี่ คือหน้านี่เขียวบวมเลยครับครับ
เสร็จแล้วพี่ชายจันได้ยินเสียงก็วิ่งขึ้นมาดูก็มาเห็นศพน้องสาวตัวเอง
ก็ เลยกอดกอดศพน้องสาวตัวเองร้องห่มร้องไห้อย่างเงี้ยครับ
ก็ได้เรียกอ่าญาติญาติที่อยู่ข้างบ้านกัน แล้วก็เรียกให้ชาวบ้านที่อยู่นั่นมาทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ มานะครับผม อืม อืมอืม
พอมาชันสูตรศพกันก็คือว่าศพจันเนี่ยคือตายได้ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วนะครับผม
แต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุก็ตรวจว่าเออโดนฆาตกรรมข่มขืนอะไรประมาณนี้ ครับ
แล้วผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงเอะอะอะไรคนมาเยอะแยะก็ออกมาจากบ้าน
ก็เดินมาก็มาเจอแม่ของตัวเองก็เลยสอบถามว่ามีเหตุการณ์เกิดเรื่องอะไร
แม่ก็เล่าเหตุการณ์ว่าจันเนี่ยโดนฆ่าข่มขืนผู้ชายคนพิธีเห็นตกใจสะดุ้งหน้าซีดเลยครับ
รีบกลับเข้าห้อง แล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย อืม
ก็ได้อ่า สอบปากคำวัยรุ่นทุกคนนะครับ ว่าวันที่เกิดเหตุ
นี่คืออยู่ไหนอยู่ไหนอะไรกันบ้างทั้งกลุ่มของเพื่อนผู้ชายชื่อทีมทุกคนก็ว่ามา
อ่าวันเกิดเหตุคือมานั่งกินเหล้ารวมตัวกันที่บ้านหลังนี้ก็ ไม่มีใครมีพิรุธอะไรนะครับผม
ครับแล้วหลังจากที่ศพเนี่ยของจันนี่ก็คือไปไว้ที่วัดแล้วคืนคืนนั้น
หมานี่คือหอนรอบบ้านของจันเลยครับผม อืม แล้วทีนี้ก็งานศพของจันก็
ดำเนินไปจนเผาศพเสร็จ หลังจากนั้นมาวันสองวัน
ผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยก็คือแล้วก็นอนอยู่ก็คือไม่เก็บตัวไม่ออกไปไหนเลยนะครับ
อยู่ห้องเงียบตลอดเลย พ่อ แม่จะมาเคาะเรียกออกไปกินข้าวตัวเองก็บอกว่า ครับ
ไม่อยากจะออกไปป่วยไม่สบายอ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ชาว บ้านทุกคน ที่อยู่แถวนั้นก็อืม อืม
นึกสงสัยแล้วว่าผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยทำไมไม่ยอมออกมาจากบ้าน
ไม่ยอม ออกไปไหนมาไหนนะครับ ทุกคนนี่ก็คือครับครับ
ตั้งสงสัยไปหาคนชื่อทีหมดนะครับ พอตกดึกคืนนั้นมา อืม
ผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิมครับ
เห็นได้ยินเสียงเหมือนคนล้างถ้วยล้างชามอยู่หลังบ้านนี่จ่าจริงเหรอครับ
ผู้ชายคนยุทีเนี่ยก็คิดว่าคงจะเป็นพี่ชายของจันนะครับ
ก็ เลยได้โผล่หน้าออกมาดูที่หน้าต่าง ปรากฏว่าเห็นจันนี่คือยืนล้างถ้วยล้างชามอยู่ตรงนั้น อืมครับ
เหมือนปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผม แต่คราวเนี้ยจันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา อืม
แล้วก็ชี้หน้ามาทางผู้ชายคนชื่อทีผู้ชายคน ชื่อทีนี่ก็พังงาออกเออ
แล้วก็นอนคุมโปงสั่นอยู่อย่างนั้นแหละครับจนถึงรุ่งเช้าครับ
พอตอนเช้ามาตัวเองเนี่ย เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวแจ็คเก็ต
แล้วก็เอา หมวกกันน็อกแล้วก็คุยกับพ่อกับแม่ว่าจะไปหาน้องชายที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเฮ้ย
พอ สั่งบอกพ่อแม่ตัวเองก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกจากนอกหมู่บ้านไปเออ เออ
พอกำลังจะพ้นหมู่บ้านเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเอ่อขับมอไซค์ไปเนี่ย
รู้สึกว่าเหมือนมีคนอะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อยู่ ครับ
ครับ เหมือนมันยุบอะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์มันยุบ
กำลังจะพ้นหน้าหมู่บ้านนี้ไปปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยคือหยุดแล้วก็ดับอยู่ตรงนั้น
ผู้ชายคนชื่อทีก็งงอ่ารถเป็นอะไรสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด
ผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยเลยจูงมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพื่อที่จะไปอู่ร้านซ่อมก่อนเข้าหมู่บ้าน

เข้าไปหาช่างเจ้าของอู่ก็ให้เขาเช็คดูว่ารถเป็นอะไรยังไงไง
จู่ๆเนี่ย คือผู้ชายคนชื่อพีเนี่ยเหมือนกับจะร้อนนะครับก็เลยถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกแล้วก็หมวกกันน็อกออก อ่า
เจ้าของอู่เขาก็สังเกตเห็นที่ใบหน้าแล้วก็ตามแขนของผู้ชายคุณยุทธีเนี่ยมันเป็นแบบรอยเล็บรอยแผลเป็นรอยยาวตามแขนตาม คอ ครับ อืม

ช่างเจ้าของอู่เนี่ยก็สงสัยว่า เขาก็รู้อยู่ว่าผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยเป็นคนที่เกเรกินเหล้าเล่นยาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รู้ว่า ผู้ชายคนชื่อทีเนี่ยแอบชอบ จันอยู่อืม

แล้วบ้านก็อยู่ติดกันเขาก็เลยสงสัยเขาก็เลยอ่าโกหกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะเดี๋ยวจะมาดูรถให้ เขาก็บอกงี้ อืม

เลยโทรไปหากำนันผู้ใหญ่บ้าน พอกำนันผู้ใหญ่ บ้านมาเห็นมาปุ๊บผู้ชายคนชื่อซีเห็นก็เตรียมจะวิ่งนะครับ แต่ว่าเจ้าของอู่เนี่ยก็คือคว้าตัวไว้ทันนะครับ ค่ะ

เลยล็อกตัวไว้ ก็ได้นำตัวไปสอบสวนว่าทำไมอะไรยังไงแผลเนี่ยเขาเลยให้การสารภาพว่า วันคืนที่เกิดเหตุเนี่ย

แต่เขาไม่ได้ไม่รู้ว่าจันคือเสียนะครับคิดว่าสลบไปเฉยๆเขาก็ข่มขืน เสร็จเขาก็ออกมาหลังบ้านแล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปบ้านเพื่อนแล้วก็ไปกินเหล้ากับ เพื่อนต่อ อา ครับ
ก็จับตัวคนร้ายได้เขาก็ให้ใ ห้การสารภาพหมดทุกอย่าง อ่าอ่า
แล้ว พอวันที่มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
ช่วงช่วงที่ทำแผนอยู่เนี่ยเพื่อนในกลุ่มเขาเนี่ยอีกคนนึงน่ะ
วิ่งผ่านวงล้อมเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็เพื่อที่จะเข้ามาทำร้ายผู้ชายคนชื่อทีนะครับผม
ครับ แล้วก็ พูดน้ำเสียงออกมาว่ามึงฆ่ากูทำไมมึงข่มขืนทำไม
แต่ว่าไม่ใช่เสียงผู้ชายนะครับเป็นเสียงผู้หญิงครับผมเป็นเสียงของจันเลยครับ อาเออ ๆ ๆ
ครับบอกว่ามึงฆ่ากูยังไม่พอมึงยังข่มขืนกูศพกูอีก
เขาพูดแบบนี้ครับ เขาในหมู่บ้านเขาก็เห็นเขาก็ผวากัน
จนพี่ชายของจันเนี่ยก็เดินเข้ามา แล้วก็พูดบอกว่า
อย่ามาทำร้ายเขาเลยให้ให้เป็นทางกฎหมาย แล้ว เขาก็หันหน้ามาทางพี่ชายตัวเองอืม
แล้วก็พูดบอกว่า ถ้าพี่ไม่ไปคืนนั้นน่ะหนูคงไม่ตาย อืม
เขาก็ร้องห่มร้องไห้แล้วกอดกัน แล้วทีนี้ทางชาวบ้านเขาก็พูดเกลี้ยกล่อมกับทางวิญญาณของจันที่เข้าร่างอยู่เนี่ย
ก็คือให้ออกไปเถอะ ก็คือเดี๋ยวจะ เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เองนะครับอืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ จันเอ่อผู้ผู้ชายคนเนี้ยก็สลบไป อืม
แล้วก็นำตัว ผู้ก่อเหตุ ไปดำเนินคดีเรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
นั่นคือเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนของเขา
ที่โดนข่มขืนจนเสียชีวิตครับคือคนทำเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวว่าตอนนั้นเนี่ย
ลงมือไปแรงขนาดไหน เห็นว่าเอ้ยคงแค่สลบไป
แล้วก็ทำการข่มขืนอะไรก็ว่ากันไปผลสุดท้ายผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต
หลังจากนั้นเขายังเห็นอยู่ ถูกไหม ใช่ครับเห็น ตอนเช้าทุกวัน
ทุกวัน ตอนเช้าเนี่ย ผู้ชายคนที่กินนี่จะ มาแอบมองแอบดูทุกวันทุกเช้าเลยครับ เออล้างจาน
ครับ เหมือนเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวเองมั้งมั้งณวินาทีนั้นว่าเขาเนี่ยเสียไปแล้ว
ยังมาทำเหมือนกับภารกิจหน้าที่กิจวัตรประจำวันของตัวเองอยู่
เออจนกระทั่งผมว่าคนทำเนี่ยน่าจะเริ่มร้อนตัวแหละ
เรื่องของ ความผิดอะ มันร้อนอยู่แล้วนะ
คือมันเริ่มจะมีรู้แล้วว่าเฮ้ยตำรวจเนี่ยจะต้องมาจับเขาแน่
ก็เลยต้องหนีผลสุดท้ายก็หนีไม่พ้นไง เวรกรรมทำอะไรไว้ก็ต้องรับอย่างนั้น ครับ
อย่างที่ พี่ชายของคุณจันทร์เขาบอกเลยครับว่ามันมาถึงตรงนั้นแล้วอะ
จันไม่ต้องไปสร้างกรรมเพิ่มแล้วเพราะว่าคนที่ทำอะ
เขาได้รับกรรมทางกฎหมายแล้ว ส่วนกฎแห่งกรรมในเรื่องของ สิ่งลี้ลับหรือว่าอีกภพภูมิหนึ่ง
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมอีกแบบหนึ่งที่เขาจะต้องต้องรับมันอย่างสาสม เออ
นะครับนั่นคือเรื่องของจิตสุดท้ายทั้งสองเรื่องนะพี่พศนะ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอ
โทษนะครับตะกุกตะกักเหมือนเดิมเล่ามากี่เรื่องก็ตะกุกตะกักเหมือนเดิมก็ขออภัยพี่แจ็คฮะ
ก็ทีมงานแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรเลยพี่พศนะคืนนี้ขอบคุณพี่พศนะฮะ
ขอบคุณนะครับครับผม แล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับผม
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกรวบรวมเรื่องราวต่างๆแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ
วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับเราจะกลับมาล้อมวงฝังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในรายการสถานีผีดุของเราเหมือนเดิม
สำหรับในค่ำคืนวันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไปฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านแล้วก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณพี่พศนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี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
สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่จะมายกพลเสิร์ฟความหลอนให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับชมกันครับแต่ฝากคุณผู้ชมไว้หน่อยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยาก
ครับเผื่อคุณผู้ชมนั้นจะได้มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่นเองครับและตอนนี้แขกรับเชิญอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณตุลครับสวัสดีครับคุณตุล
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ โอ้โห ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ แต่ครั้งนี้เราเห็นหน้ากันรู้สึกว่าเราเพิ่งจะเห็นหน้ากันครั้งแรกหรือ ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งแรกครับครั้งแรกครั้งแรกเลยใช่ไหมครั้งแรกแรกเลยครับเออเชิญนะครับแล้วก็ขอบคุณมากมากที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราครับแน่นอนฮะคุณตูนครับประสบการณ์ที่จะมามอบความหลอนให้กับคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องถูกไหมฮะใช่ครับมาพร้อมกับชื่อเรื่องว่าห้องพักจำเป็นใช่ครับเออเรื่องนี้
มันเกิดอะไรขึ้นคุณตุล เอ่อคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทผมเขาชื่อว่าโอนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เมื่อสิบแปดปีที่แล้วคือเขาระหว่างที่เขาจีบภรรยาเขา เรื่องของเรื่องเนี่ยคือหนึ่งสองคนเนี้ย เขาเป็นเอ่อเขาอยู่จังหวัดทางภาคเหนือเราไม่ระบุแล้วกันว่าจังหวัดไหนนะฮะ อ่าทางแฟนของคุณโอเนี่ยเขาเป็นพนักงานขายอ่าพวกแว่นเขาเป็นเซลล์ที่ขายอยู่ในห้าง แต่แบรนด์เนี้ย

เขาก็เลยได้เวียนไปอยู่ที่ตึกนี้ เพราะเขาทำงานที่ห้างนะฮะคุณโอเนี่ยเขาเขาเล่าให้ผมฟังเขาส่งรูปมาให้ผมดูว่าสภาพตึกเป็นยังไงผมยังตกใจเลยนะ ผมบอก เอ้ยอยู่กันได้ยังไงอะเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย เขาเอาภาพประกอบมาให้ผมดูแล้วเขาบอกว่า แพรวเนี่ยแฟนเขาเนี่ยช่วงนั้นเขากำลังจีบกันอยู่ จะต้องไป พักเยังไงอะ อืม นี่ยสภาพตึกเนี่ยนะฮะเป็นตึกคูหาเดียวเล็กๆและข้างๆก็มี ตึกอยู่ข้างๆตึก อืม
นสามแพรงอืมนะฮะฉะนั้นเนี่ยลักษณะห้องเนี่ยเดี๋ยวเราบรรยากาศขณะลักษณะห้องคุณโอเขาไปส่งคุณแพรวด้วยช่วงแรกแรกเขาบอกว่าเข้าไปเนี่ยเข้าไปที่ร้านเนี่ยต้องเข้าทะลุหลังร้านนะครับอืมทะลุหลังร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ประหลาดที่สุดของตึกนี้คือทำไมมีต้นไซด์อยู่หล
อ่าต้นไซด์เนี่ยโผล่มาหลังบ้านแล้วคราวนี้เขาไม่อยากจะตัดต้นไซด์อุ้ยต้นไซด์ใหญ่ใหญ่เลยนะเออเออ
เขาไม่กล้าตัดแล้วฉะนั้นเนี่ยเขาต่อเติมรู้สึกว่าคูหาเนี้ยเหมือนจะเคยถูกต่อเติมเป็นครัว เขาก็สร้างกำแพงล้อม
แล้วล้อมยังไงก็ล้อมก็ล้อมต้นไทรแล้วก็เว้นตรงช่วงหลังคาไว้ให้ต้น ครับ โอ้
คือคุณแพรวผมก็คุยกับคุณแพรวด้วยเขาก็บอกว่าเวลาขึ้นเนี่ยทะลุหลังร้านเนี่ย
แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อขึ้นบันไดไปเนี่ย ขวามือเนี่ยคุณจะต้องเห็นต้นทะมึนใหญ่
ซึ่งมีผ้าแพร่อยู่ในตึกอยู่ในตึกนะฮะ สภาพอยู่ในตึกแล้ว
พอขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นชั้นลอย ลักษณะชั้นลอยเนี่ยของตึกคูหา
พี่แจ๊คก็จะนึกออกว่าปกติก็จะลอยแล้วก็จะเห็นร้านด้านล่างอ่า
แต่ด้วยความที่มันเป็น shop เนี่ยเขาจะปิดฝ้า ฉะนั้นเนี่ย ใช่ใช่
สิ่งที่สภาพที่จะเห็นก็คือจะเป็นเป็นเปลือยด้านหลังฝ้า
มืดมืดแม้กลางวันก็มืดนะครับ มีห้องน้ำอยู่เท่านั้น
พอขึ้นไปชั้นสามนึ่งจะเป็นที่พักที่พักของพนักงานเท่านั้น
กั้นเป็นสองห้อง ตึกแถวที่ ยาวๆนะครับ
กั้นเป็นสองห้องขึ้นไปปุ๊บตรงไปก็จะเป็นห้องข้างหน้า
เป็นห้องหนึ่ง ห้องคุณแพลวจะอยู่ทางด้านซ้าย
เป็นไม้อัดกั้นแบบว่าดูแบบเบเบเลยครับไม่มีพัดลมไม่มีทีวี
ฉะนั้นหน้าต่างของห้องคุณแพลวคุณแพลวเนี่ย
ก็จะเห็นเปิดหน้าต่างปุ๊บก็จะเห็นหนึ่งวัดที่อยู่ตรงทางสามแพร่งเลย
วิวดีมาก โอบอกวิวดีมากแล้วพร้อมกับเห็นบรรยากาศกิ่งของต้นโพที่สยายออกมา ครับ อืม
นะฮะ ห้องของเพื่อนคุณแพลวเนี่ยที่พักด้วยกันเนี่ย
ก็จะไปหันหน้าออกถนน ตอนที่คุณแพรวอะ
ได้ถูกจัดให้มาอยู่ที่เนี่ยพร้อมเพื่อนเขาเนี่ย
ผู้จัดการหรือคนอื่นก็จะแบบเลิกลากกันอะ เออเออได้ตึกนี้กันเหรอ อ่าอ่า
คือสภาพตึกมันโทรมแบบได้ตึกนี้กันเหรอทุกคนก็พยายามจะเค้นกันอะ
คุณแพลวก็มีอะไรเหรอเขาบอกไม่มีอะไรหรอก ต้องอยู่
เพราะว่าผู้จัดการเขาบังคับให้อยู่แล้วคุณแพร ก็เลือกไม่ได้อืม
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ต่างอำเภอและไกลมาก ฉะนั้นเนี่ยเวลาเลิกงานเนี่ย ครับ
ช็อปในตัวเมืองก็จะปิดประมาณสองทุ่ม คุณแจ้งนึกออกนะในห้างปิดสามทุ่ม อ่า
ฉะนั้นเนี่ยคุณแพรวจะไม่ได้เจอเวลาเย็นที่มีแดดหรือเวลาสว่างเลยของการที่จะเข้าร้าน
เพื่อนคุณแพรก็ถือกุญแจฉะนั้นเวลากลับมาบ้านเนี่ยสองคนเนี่ยกลัวอยู่แล้ว
ต้องกลับมาพร้อมกัน นะฮะ แน่นอนละเป็นผมผมก็คงไม่อยากไม่อยากจะกลับเดียวๆ ครับ
อืม คือช่วงแรกเนี่ยของการกลับเนี่ยยังไม่เกิดอะไรขึ้น
คุณโอเล่าให้ฟังนะช่วงที่เขายังแบบยังไม่เจอคุณโอกำลังจะจีบเนี่ย
คุณโอมาจีบทีหลัง หลังๆเนี่ยพอคุณโอเริ่มมาจีบเนี่ย
มันจะมีอะไรที่ประหลาดประหลาดเกิดขึ้นเสมอ นะ ฮะ อ่า
ยังมีครั้งหนึ่งเนี่ยคุณแพรวเขาเล่าผมก็รู้จักทั้งสองคนนะนะ
เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า มีครั้งหนึ่งเนี่ย เพื่อนคุณแพรวเนี่ย
เราจะกลับแล้วคราวนี้เพื่อนคุณแพรวเนี่ยเขาบอกขอไปทำธุระหน่อย
กับแฟน เขา ฉะนั้นเนี่ยคุณแพรก็บอกโอเค อ่า อ่า
เดี๋ยวเรากลับแล้วเราไปรอหน้าตึกแน่นอนอะไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมไม่มีใครฉายเดี่ยวเข้าไปแน่นอน ช่วงระหว่างรอเนี่ยอืม
คุณแพลวเขาก็มาถึงเขาก็รออยู่หน้าตึก พี่แจ็คเชื่อไหม
บรรยากาศตึกอะ ข้างล่างเนี่ยถ้าเป็นกลางวันเนี่ย
ปกติมากเลยร้านค้าคนเดิน แต่ถ้ากลางคืนเท่านั้นแหละ อืม
ร้านเงียบแล้วตึกข้างๆไม่มีใครอยู่นะ
ตึกข้างๆก็ไม่มีใครอยู่มีอยู่เดียวคือห้องชั้นของคุณแพรคือชั้นสาม
ครับ คุณแพรเขาก็ระหว่างรอเพื่อนอยู่อะ
เขาก็เออเดี๋ยวคงเพื่อนคงมาอะไรอย่างเงี้ยสักพักเขาก็หันมองไปเรื่อย
เขาก็หันไปมองชั้นสามซึ่งเป็นหน้าต่างของห้อง เพื่อนเขา อ่า เออเออเออ
เขาบอกเขาเห็นเป็นแบบเหมือนเงาคนหนึ่งอะโผล่มาครึ่งตัวหน้าต่างเนี้ย
แล้วออกนอกหน้าต่างด้วยนะ แล้ว ประมาณ พับอะถึงเหมือนชะโงกหันมามองเหมือนชะโงกเออ
หันมามองด้วยความมันมืดน่ะไฟก็มีไม่มีอะไรมาก
คุณแพลวเขาหันมามองก็เอ๊ะ เอ้าเพื่อนกลับมาถึงแล้วเมื่อไหร่
ทำไมมันใจกล้ามันมันขึ้นไปก่อนจังเลยแล้วไม่เปิดไฟ ก็ตะโกนเรียก
เอ้ยลงมารับหน่อยคือกุญแจเพื่อนก็ถืออยู่คนเดียว ลงมานับด้วยลงมารับด้วย
ก็เอ๊ะไม่ตอบก็คือประมาณว่าห้อยตัวมาแล้วก็ขึ้นลงอย่างเงี้ย
แล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาคุณแพลวบอกประหลาดเป็นอะไร
หยิบมือถือสมัยก่อนไม่มีสมาร์ทโฟนมีแต่มือถือ ใหญ่ๆอะนะ
คุณแพรวก็โทรกดโทร ตรึดเสียงอยู่ข้างหลัง
หัน กลับไป เพื่อน คือเพื่อนอะกำลังเดินมาพอดี เออเออ
แล้วก็ถามว่าโทรมาทำไม ก็อยู่ข้างหลังแล้ว อืม
คือตกเริ่มตกใจแล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่แบบว่า
เริ่มมีผิดสังเกต ช่วงเวลานั้นเนี่ย
คุณโอเขาก็จีบคุณแพลวอยู่ สมัยก่อนมันก็ไม่มีสมาร์ทโฟน
ไม่มีการแชทจะมีอย่างเดียวคือการโทรคุยกัน ครับ
คุณโอเล่าให้ฟังว่ามันมีครั้งหนึ่งอะมันประหลาดมากเลยโทรโทรคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ดีดีทำไมคุณแพลวเหมือนโมโหร้ายอะ ตะโกนมาเลย อืม
มึงทำอย่างนี้กับกูทำไม แล้วกด สายทิ้ง เฮ้ย เออ
คุณโอก็บอกอ้าว คือเขาคุยเขาคุยกันปกติ
คุยธรรมดา เลย คนเพิ่งจีบนะคุณแจ็ค ไม่ได้มี เรื่องทะเลาะกันเออ
ครับ เพิ่งจีบด้วยซ้ำนะ กำลังแบบว่าโลกสีชมพูตอนนั้น
แต่อยู่ดีๆ คุณแพรวตะโกนมาเลยมึงทำอย่างนี้กับกูทำไม
แล้วกดสายทิ้ง คุณโอก็ตกใจสิ เฮ้ยอะไรอะ
เคลียร์ พรุ่งนี้เช้าไปที่ร้านไปเคลียร์ เลย เออเออ
พอไปถึงปุ๊บ เจอคุณแพลวแพลวบอกว่าเมื่อคืนตะโกนด่าเราทำไม
อ้าว คุณแพรวก็ได้ยินเหมือนกันว่าคุณโอก็ตะโกนว่ามึงทำอย่างนี้กับกูทำไม อืม
อ้าว ต่างคนต่างได้ยินต่างคนต่างได้ยินทั้ง คู่เลย
ต่างได้ยินเหมือนกันเลย คุณโอบอกเฮ้ย มันมันผิดปกติแล้วนะ
มันไม่ใช่วิสัยอะไรอย่างนี้ที่จะเกิดขึ้นแล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ย
สิ่งที่คุณแพรจะเริ่มเจอมาเรื่อยๆคือทุกห้าทุ่มครับ
มีเสียงเดินขึ้นบันไดมา จากชั้นลอยจากชั้นลอยนะฮะ
เดินขึ้นบันไดมาตึบ ตึบตึบตึบแล้วมาอยู่หน้าห้อง หน้าห้องคุณแพรว
แล้วก็ไม่แล้วก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำอะจับใจความไม่ได้
ทุกห้าทุ่มวันเว้นวันวันเว้นวัน เจออย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ย ครับ
คุณโอเล่าให้ฟังว่าช่วงที่คุณแพรวเนี่ยอยู่ที่ห้องพักนั้นเนี่ย
คุณแพลวเนี่ยจะลักษณะแบบหม่นมากหมอง มาก เอ อ
บางคืนคุณแพร บอกว่าฝันร้ายอะแต่ก็จำไม่ได้ว่าฝันร้ายอะไรอืม
แต่รู้สึกว่ามันหดหู่มันเศร้ามาก ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ครับ
นะฮะ มีคืนนึงเนี่ยความชัดเจนเนี่ยพอยิ่งคุณโอจีบคุณแพลว
เริ่มรู้สึกว่ามีความรักมากขึ้นเท่าไหร่ ทำไมเรื่องของ
เรื่องของที่คุณแพลวเจอมันดันกลับแรงขึ้น
มีครั้งหนึ่งคุณแพลวเล่าให้ฟังว่า เขาฝันอะ
ทุกครั้งความฝันที่ฝันเนี่ยจากไม่ค่อยชัดเจน
จะเริ่มชัดเจนจนบางครั้งเนี่ยตีห้า
เวลาตีห้าฝันว่า คือคืนก่อนเนี่ยก่อนนอนเนี่ย
บางทีก็ได้ยินเสียงนะแต่ความที่คุณแพรวไม่อยากคิดอะไรมาก
เพราะคงคิดว่าเพื่อนเขาอะเอ่อเมดเขาคงมีแฟนมาหา
พอมีเขามีกุญแจให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย พอคุณแพลวหลับ
แล้วช่วงเวลาตีห้าคุณแพรวบอกว่า ฝันอะชัดมากเลย
เป็นผู้ชายคน หนึ่ง นั่งกอดเข่า คุดคู้อยู่ แล้วก็ ก้มหน้า อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ร้องไห้อะ มึงทำอย่างนี้กับกูทำไมอะ
มึงทำอย่างนี้กับกู ทำไม เป็นอย่างนี้บ่อยมากติดติดกัน อ๋อ
คุณโอบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวอะออกไหม
แต่แพลวก็บอกว่าตอนนั้นก็ทุกคนก็ยังไม่มีเงินนะฮะ
จำเป็นต้องอยู่ประหยัด อืมสถานการณ์มันบังคับ
มันจำเป็นจริงๆนะ มันผมถึงเข้าใจไงว่าคนที่มันไม่มี
มันย้ายไปไม่ได้บ้านอยู่ไกลจากร้านเนี่ยเป็นยี่สิบกิโล
ว่าไม่คุ้มกันเขาต้องทน ความทนเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งที่พีคว่า
คุณแพรบอกว่า มีคืนนึงเนี่ย มันกึ่งหลับกึ่งตื่น
แล้วประมาณว่าเห็นผู้ชายเนี่ยท่าเดิมเลยมุมห้อง กอดเข่าอย่างเงี้ยครับ
มึง มึงทำอย่างนี้กับกูทำไมแล้วก็เงยหน้า
แต่ยังไม่เห็นหน้านะครับเป็นเงา มึงทำอย่างนี้กับกูทำไมอืม
แล้วก็คว้าขาคุณแพลวจับหมับ แล้วก็กระชาก คุณแพลวตื่น
คืออะไรแต่เจ็บ เจ็บด้วยคุณแพรวก็แบบด้วยความที่แบบอืม
เออเราก็ไม่อยากจะคิดมากเพราะว่ายิ่งคิดเรายิ่งกังวล
ใช่ไหมฮะ ก็โอเคลงไปทำงานเลยช่วงนั้นเนี่ยเป็นวันอ่า
เป็นวันหยุดพักของคุณแพรวพอดีคุณแพรวกับ คุณโอเนี่ยก็โอเค อืม
คุณโอก็มารับคุณแพรวเนี่ยออกไปกินข้าวอะไรข้างนอกกัน
คุณโอเล่าให้ฟังว่า แปลกมากเลย ก็คุณแพรวช่วงหนึ่งเขาเดินช้อปปิ้ง
เขาก็เดินนำหน้าไป ครูโอบอกว่าก็ดูขาคุณแพรว่าเอ๊ะ อืม
ทำไมมันมีรอยอะไรจ้ำๆแดง ๆก็บอกไอ้แพลวหยุดก่อนนะยืนดิ อืม
เอามือไปทาบเป็นรอยมือขนาดใหญ่ จับ ขาเป็นจ้ำแดงและช้ำเขียว ครับ อืม
คือช้ำเขียวเลยนะฮะ นั่น คือต้องแรงมาก คุณแพรก็บอกเออืม
คือก็ไม่อยากจะแบบ ลื้อฟื้นแต่บอกว่าเขารู้เขาเจ็บ
แต่ไม่คิดว่ามันจะนับวันไอ้รอยเนี่ยมันก็ยิ่งขึ้นชัด
จนวันหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นวันที่แบบว่า คุณแพรวรู้สึกว่า จะไม่ไหวแล้วอะ
มันคือที่สุดแล้ว คือที่สุดแล้วคุณแพลวคือเขาบอกว่าทุกครั้งที่อยู่หรือเจออย่างเงี้ย
คือจิตมันตกมันห่อเหี่ยวบางครั้งเนี่ยยอมกลับไปบ้านที่ไกลๆเนี่ย ครับ
เขาบอกว่าหายนะ ความห่อเหี่ยว ความรู้สึกอยากตาย ความรู้สึกตัวเองไร้ค่า อืม
เหมือนคนเป็นโรคซึม เศร้าอะ แต่ไม่มีเหตุแต่ทำไมพอออกจากที่นั่นแล้วหาย อืม
มีวันหนึ่งคุณแพลวบอกว่าเขานอนอยู่เนี่ยเวลาตีห้า
ฝันชัดมากเลย เขาฝันว่า ผู้ชายคนเนี้ย เหมือนเดิมเลยท่าเดิมอืม
มุมเดิมทุกอย่างแต่ที่ แตกต่างกันขึ้น ก็ลุก ลุกขึ้นไปอะ อืม
แล้วก็ไปมองเงินเอยเพดานสักพักผู้ชายคนนี้ ครับ
เอาเชือกเนี่ยมาแขวน นึกออกไหมฮะว่าเป็นแบบว่า สมัยห้องเฮ้ย เออครับ
สมัยที่จะเป็นพัดลมที่แขวนอะที่ หมุนอะ มันจะมี การถอดอืมอืมอืม ครับ
แล้วมันจะเหลือตะขออยู่พอแขวน ปุ๊บใช่เขาแขวนปุ๊บ ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็ แขวนคอตรงนั้นน่ะ ลักษณะพอคุณแพรวเขาฝันเห็นแขวนเสร็จ ครับ
แล้วก็ก้มมามองเนี้ยสักพัก แล้วเงานั้นเหมือนประมาณว่า อืม
เน่าอะ แล้วก็ร่วงตุ๊บไปตรงที่ที่คุณแพรวนอนพอดีตรงฟูกครับ ครับครับ
แกก็สะดุ้งตื่น คือเอ้านี่มันเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
แต่คุณแพรวบอกว่า เอ๊ะคือเขาหลับไปก่อนไง
สรุปคือคุณแพรวเผลอหลับไปก่อน ก็ตกใจมากเลยอาอืม
ก็เลยแบบไปห้องเพื่อนแล้ว เดิน ไปห้องเพื่อนข้างครับ
ซึ่งห้องเพื่อนเขามีทีวี ก็ไปหา
คือเพื่อนเพื่อนคุณแพรวเนี่ยเขาดูทีวีอยู่แล้ววันนั้นแฟนเขาไม่ได้มาพักด้วย
คุณแพรวเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วอะขอขออยู่ด้วยได้ไหม
เพื่อนก็บอกโอเคได้ไปแล้วก็เล่าให้ฟังเพื่อนเขาก็กลัวเหมือนกัน
เพราะเขาบอกว่าเขาก็เจอเหมือนกันว่าเวลาเข้าห้องน้ำจะเหมือนมีคนมายืนอยู่หน้าห้อง ครับ

คราวนี้สองคนนี้ได้ยินพร้อมกัน
ครับ ตึบตึบคราวเนี้ยเสียงเนี้ย

แล้วคราวนี้เคาะประตูด้วยนะ
เฮ้ยไม่น่าใช่เฮ้ยใช่แฟนจริงเหรอเพราะว่า
กุญแจเข้าร้านเนี่ยอยู่กับเพื่อนของคุณแพลว
ต้องเพื่อนคุณแพลวต้องลงไปเปิดเท่านั้น
ฉะนั้นใครจะเข้ามาได้ยังไง นะฮะ สักพัก
บิดประตูบิดบิดเลยบิดคึกคักคึกคักคึกคักคึกคัก
มึงทำอย่างนี้กับกูทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูทำไม

หนึ่งโจรหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่โจร

คือคือต้องเขาเรียกว่าเพื่อนคุณแพรก็ค่อนข้างจะใจเด็ดเหมือนกันนะ
คือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะโทรหาโอ
คุณแพรวโทรหาโอบอกมารับเดี๋ยวนี้เลยเพราะคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
โทรปุ๊บคุณโอเขารีบมารับเนี่ยเปิดประตูไปปุ๊บไม่ เจอใครวิ่งออกไปเลยทันที อืม
คุณโอก็เล่าอ่าคุณ โอก็สอบถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมยังไง อืม
คุณแพรเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้โอเค ฉะนั้นเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว ครับ
ไปนอนบ้านคุณโอก่อนละกันทั้งสองคน แล้วพรุ่งนี้มาขนของกลับ
คุณโอบอกว่าโอเคพอมาขนของกลับตอนเช้ามาบอกผู้จัดการเลยว่าไม่อยู่แล้ว
ครับ เรายอมเดี๋ยวเราจะไปอยู่บ้านเช่าหออื่นแล้วกันยอมเจียดเงิน
คุณโอก็มาเก็บของ คุณโอเล่าอันนี้คุณโอเล่าให้ผมฟังเลยว่า
ครับ ลักษณะพื้นไม้ห้องเนี่ยเป็นไม้ปาเก้ก็เก็บของเสร็จปุ๊บอา
ก็เหลือฟูกที่นอนของคุณแพรว คุณโอเขาก็ม้วนฟูก
เฮ้ย สิ่งที่คุณโอเห็นอะคือคราบ อะคราบเหนียว เหนียวอ่า เฮ้ย
เป็นวงกว้างๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแพลวตอนเอาฟูกมาปูนี่ไม่ได้รูเลยเหรอ ครับ
แพรบอกไม่ ได้ดู อยู่ที่ พื้นใช่ครับ หมายถึงว่าคราบเนี้ยมันอยู่ที่ พื้น อุ้ย
เหมือนเห มือนคราบอะไรที่มันเหนียวเหนียวกับเป็นคราบเหลืองๆแล้วมันมันแกะไม่ออกครับอ่า
ผสมเลือดผสมหนองอะ คือคุณ โอบอกมันใช่แน่ๆถ้าจากที่แพรวเล่าให้ฟังว่า ครับ
ว่าไอ้ไอ้ข้างบนน่ะแขวนคอแล้วอาจจะเป็นร่างที่เน่าลงมาอะไรอย่างเงี้ย

สุดท้ายเนี่ยเก็บของกลับเลยไม่ไหวแล้ว คุณแพรวก็เลยแบบ อืมอืม
คุณโอเนี่ยก็เลยไปคาดคั้นจากผู้จัดการ เออ
ว่าเฮ้ยเรื่องมันยังไงเนี่ยเพราะฉันออกแล้วเนี่ยคุณต้องบอกแล้วนะ
เพราะแพรวบอกว่าเขาไม่ไหวเหมือนกันถ้าทำอย่างนี้ฉันจะลาออกแล้ว
ไปอยู่ร้านอื่นที่เป็นคู่แข่งก็ได้อะไรก็ได้ ครับ
ผู้จัดการอะเขาก็เลยบอกว่าคืออย่างนี้ มันมีผู้ชายเนี่ย
ที่เจ้าของตึกเก่าเนี่ยเขาอยู่กันแถวเนี้ยแหละ เขาเคย อืมอืม
เขาเคยอยู่ก็เป็นร้านทั่วไปโชห่วยทั่วไป
แล้วประมาณว่า เขามีภรรยาแล้วประมาณว่าโดนภรรยาสวมเขาครับ

เขารู้สึกว่าเขา โดนพญาสวงเขาเนี่ยตบทรัพย์ไปแล้วก็หนีไปกับชู้ ครับ
และความที่ผู้ชายเนี่ยเขาแค้นมากเขา เขาเขาร้องไห้เขาเสียใจอา
น่าจะเป็นสิ่งที่คุณแพรวเห็นคือคุดคู้อยู่ในห้อง
อาจจะเป็นค่ำคืนก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า

เหมือนที่เขาบอกว่า คนฆ่าตัวตายมักจะวนลูปทำอะไรซ้ำๆอย่างนั้นไม่ยอมจบอืม

เขาบอกว่าช่วงที่เกิดขึ้นแรกๆเนี่ยนะคุณแพรวเนี่ยมาอยู่เนี่ย
หลังสามปีหลังเกิดเรื่อง แต่ช่วงแรกๆเนี่ย อยู่กันไม่ได้เลย
ตึกไอ้ ข้างๆที่ปกติมีคนอยู่เนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้ อืม
มันถึงไม่มีคนอยู่เป็นที่มาถึงไม่มีคนอยู่กันเลย ครับ

ลักษณะตึกเนี่ยก็โทรมหมดอะไรหมดเนี่ยแหละฮะ
ก็เป็นเรื่อง ที่มาที่ว่าทำไมอะ บรรยากาศแถวนั้นน่ะถึงได้วังเวงอืม
มันมีคุณโอบอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีกลิ่นไอของความแบบ
ขมุกขมัวตลอดเวลานี่ไม่นับ ต้นไทรนะ อืมอืม
ซึ่งต้นไทรที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็มีบางคนที่หลายคนเจอ ครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เจออะไรที่จะน่ากลัวมาก
เช่นบางคนเขาอยากจะ ปิดการขายไปไหว้ก็ปิดได้นะ
จาก ที่ปกติคิดว่าไม่สำเร็จ ซึ่ง ตอนแรกผมฟังเรื่องราวนี้อืมอืมครับ
ผมก็คิดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะต้นไทรนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ความ จริงคือ ห้องนั้นน่ะที่ถูกกั้นอยู่แบ่งเนี่ยอืม ครับ
เจอครับ เป็นที่มาของห้องตรงนั้นอืม
ครับ คือเข้าใจเลยนะฮะคำว่า ห้องจำเป็น
คือบางทีคนเรามันจะมีตัวเลือกไม่เยอะ
ไอ้การที่เลือกที่จะไปพักที่จะต้องเสียเงินเพิ่ม
ลำพังเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายพูดกันตรงถูกไหมฮะ
จะยอมเจียดเงินตรงนั้นไปเช่าที่พักอยู่มันก็กระไร
ในเมื่อบริษัทเนี่ยเขามีเหมือนกับเป็นที่พักให้ก็เอาก็อยู่
แต่ด้วยบรรยากาศต้องบอกก่อนบรรยากาศมันมันครบองค์ประกอบมากเลยนะฮะ

ที่สำคัญคือประวัติไอ้ห้องข้างบนที่นอนกันเนี่ยมีคนผูกคอตาย

ใช่ครับผูกคอตายเนี่ยคือหลายวันแล้วนะจนไม่มีใครรู้อย่างที่บอกเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าคนผูกคอตายเขาจะเก็บเงียบจนร่างอะมันเน่าอะ
จนเขาบอ กว่าร่างเขาเขาเล่าให้ฟังนะว่ากู้ภัยไปเจอ จนร่างเน่าแล้ว แล้วไอ้ส่วนที่มันแขวนคอเนี่ยคอมันหลุดอะอืมอืมครับ
ตัวมันหลุด ลงมาจนมาปะตรงนั้นแล้วมันเน่าหลายวันก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าพวก คราบน้ำเหลืองเนี่ยล้างออกยากที่สุดอืมครับ อืม
ใช่ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ คนที่ทำงานเป็นลักษณะเซลล์อะไรอย่างนี้นะนอกจากห้องพักที่จะต้องจำกัดจำเขี่ยอยู่ในสถานที่พักตามบริษัทของตัวเองแล้วเนี่ยโรงแรมก็เหมือนกันมักจะถูก จำกัดให้พักอยู่เป็นเขาเรียกกันว่าโรงแรมเซลล์ไง เลือกไม่ได้ เขาให้อยู่แบบไคุณโอบอกว่า โอ้โห หนก็ต้องอยู่แบบนั้นแล้วแต่ละที่ที่ไปนอนหรือว่าอย่างเรื่องนี้ก็มักจะเจอเรื่องราวแปลก
ใช่ครับเพราะคุณแพรวเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคือคุณแพรวเนี่ยมักจะโดนย้ายสั่งย้ายแล้วก็เป็นเหมือนคนแบบว่าแม่เหล็กดูดผีอะ ไปอยู่ห้องที่มีประวัติอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับนะฮะนั่นคืออีกหนึ่งอาชีพนะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ มีโอกาสที่จะได้เจอเรื่องราวแบบนี้อันดับต้นๆเลย นั่นก็คืออาชีพเซลล์นั่นเอง อ่านั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่คุณตุลนำมาเล่าให้กับ ใช่ครับ ครับ ครับ
พวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน ขอบคุณมากๆคุณตุลที่วันนี้เราได้คุยกันแบบเห็นหน้าแล้วก็เป็นเกียรติ มากครับที่มาเยี่ยมเยียน สถานีผีดุของเรานะ ขอบพระคุณนะ ครับ เอาละครับในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับครับครับ ดีใจครับครับดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่แจ็ค คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญแบบนี้สามารถที่จะส่งเรื่อง
ราวของคุณมาได้ที่ โกสเตชัน ดอท ไทยรัฐ แอท จีเมล ดอท คอม หวังว่าเราคงจะได้พบกันในรายการครับ แล้วก็วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับ
ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะพลาด
เราก็จะมีการเพิ่มช่องทางอีกหนึ่งช่องทางก็คือ
ทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นั่นเองครับ
เจอกันทุกค่ำคืนวันเสาร์วันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่ง
เป็นต้นไปกับสถานีผีดุของเรา

ในค่ำคืนวันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ
ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า
ค่ำคืนวันนี้นอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอก
ทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ

คุณตูนขอบคุณนะครับ

สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพล
ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มเป็นต้นไป
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีในโซเชียล
ที่จะต่อคิวกันมา

ในค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ครับ
และฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ

ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือก
เมลต่างๆที่คุณผู้ชมนั้นส่งมา
เพื่อเชิญคุณผู้ชมมาร่วมในรายการของเราครับ

ในรูปแบบของวิดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อยครับ

โอ้ยปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงอย่างเดียว

คุณเฟย์ครับวันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
แน่นอนว่ามีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาฝากแฟนสถานีผีดุด้วย
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องพาร์ทไทม์หลอน
ถามก่อนว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นประสบการณ์ของเพื่อนสนิทเฟย์เองค่ะ

เออ น่าสนใจเรื่องนี้ เล่าให้พวกเราฟังหน่อยเป็นยังไงครับ?
เอ่อ เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วนะคะ
เป็นเรื่องของเพื่อนของเฟย์นะคะ ที่ชื่อจีนะคะ ครับ
จีเนี่ยเขามีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
แล้วก็ด้วยนิสัยของ เอ่อ นักศึกษาไทยนักเรียนไทยนะคะ ที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
เขาก็ จะเหมือนกับว่าชอบนะคะ ที่จะไปหาประสบการณ์ไปทำงานพิเศษกันนะคะอืม
เพื่อเออ แบบได้ตังค์กินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ

แล้วงานของจีเนี่ยค่ะ นอกจากจะทำงานที่ร้านอาหารไทยแล้วอะนะคะ
เขาก็ยังรับงานเป็นพวกพี่เลี้ยงเด็กนะคะ
แล้วก็เป็น คนที่ดูแลคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ย อืม
เพราะเขาเรียนมาทางนั้นด้วยนะคะ
เขาก็จะมีงานแบบนี้มาเรื่อย
จนเทศกาลคริสต์มาสของปีหนึ่งค่ะ
เขาก็ได้งานงานหนึ่งซึ่งจีบอกว่าเป็นงานที่ดีมาก
เออ ดีมากในที่นี้หมายความว่า เวลาทำงานน้อยงานสบาย
แล้วก็ได้เงินคือเยอะมาก เป็นค่าแรงที่เยอะมากจริงอืม
เขาบอกว่าในตอนนั้นคือเขาตื่นเต้นมากกับงานนี้ แล้วงาน ของจีเนี่ยค่ะครับ
ก็จะเป็นงานที่แค่ไปอยู่เฝ้าคุณยายคน นึงค่ะ ที่มีอายุประมาณ แปดสิบ อืม
เกือบเก้าสิบปีอะค่ะ ที่บ้านหลังนึงนะคะ เป็นบ้านแถบ
แนวแนวชานเมืองนิดนึงอะค่ะจะเป็นหมู่บ้านที่จีบอกว่า
เป็นหมู่บ้านที่ดีมาก ระบบ security ดีมาก แล้วก็สวยมาก เป็นบ้าน อืม อืม
แต่เขาจะเป็นชุมชนหมู่บ้านเก่านะคะ ซึ่งจี เองก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่า ครับ
เหมือนเขาก็มีรถแล้วเขาก็สามารถที่เอ่อจะไปทำงานโดยขับรถไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขา ก็ตอบตกตกลงรับงานนี้นะคะงานนี้เนี่ยมีระยะเวลาทำงานเนี่ยอืม ครับ
ประมาณสองสัปดาห์นะคะ ก็เป็น ช่วงคริสช่วงก่อนคริสต์มาสจะเลยคริสต์มาสไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งงานของจีเนี่ย เขาจะต้องดูแลคุณยายเป็นกะกลางคืนค่ะ
คือจะต้องบอกว่าครอบครัวเนี้ยค่ะ คือคุณยายคนที่เป็นเจ้าของ เอ่
เป็นเจ้าของบ้านอะนะคะคือจะอยู่กับลูกสาว นะคะ
ซึ่งเขาก็จะอยู่กันสองคนแม่ลูกทีนี้เนี่ยช่วงกลางวันเนี้ยค่ะ
ก็คุณลูกสาวเนี่ยเขาก็จะจ้างแม่บ้านที่เป็นคนเวียดนามเนี่ย
ดูแลคุณยายโดยปกติแล้วเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนอืม
เขาก็จะเป็นคนดูแลเองแต่ทีนี้เนี่ยปีนั้นเขาต้องไปต่างเมือง
เขาก็เลยจ้างจีมาดูแลนะคะก็อืม
วันที่เขาเนี่ยค่ะพาจีไปแนะนำบ้านแนะนำเอ่
ตัวกับคุณยายแล้วก็แนะนำตัวกับเอ่อเพื่อนร่วมงานคือ
คุณสาวใช้ที่อยู่ช่วงช่วงกลางวันอะนะคะ ก็จีบอกว่า
คุณเจ้าของบ้านเนี่ยพาไปช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ บ้านเบิ้ลสวยมากเลย
พอเดินเข้าไปปุ๊บ สิ่งแรกที่จีเห็นก็คือ
เป็นบ้านแบบ เอ่อที่มีลักษณะโบราณก็จริง
แต่ก็คืออยู่ในสภาพที่แบบดีมากนะคะ อ่า
เดินเข้าบ้านไปปุ๊บเสียงแรกที่จีได้ยินคือคำว่า
ออกไป ออกไป สองครั้ง จีก็หันไปมอง ครับ
แต่ก็ไม่ได้ยินก็ก็ไม่ได้เห็นอะไรนะคะก็ ก็ อื
เอ๊ะ แปลกนิดนึง แต่ส่วนตัวของจีเองอะค่ะ
เขาเป็นคนที่มีเซนส์กับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
เขาก็เลยใช่ เขาก็เลยรู้สึกแบบว่า เป็นคนมีเซนส์
สงสัยจะแบบเจ้าที่มั้งคืออาจจะเห็นเราเป็นคนแปลกหน้าหรืออะไร
ก็อาจจะมาต้อนรับเขาก็เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้กลัวอะไรอะนะคะ
เขาก็ได้แต่อธิษฐานจิตว่าเฮ้ยฉันมาทำงานไม่ได้มา ทำร้าย อ่า
ไม่ได้มารบกวนอะไรเขาก็เดินเข้าบ้าน ไป อ่า
ตอนนั้นคุณจีได้บอกไหม คุณเฟย์ว่าเสียงที่บอกว่าให้ออกไปอะ
ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงค่ะเป็นเสียงผู้หญิงเสียงแหบแหบ
เหมือนแบบเสียงมันมันลอยผ่านลมมาค่ะไม่ได้ไม่ได้ตะโกนกล้องหรืออะไรนะคะ
เป็นเสียงแบบลอยตามลมมาซึ่ง เอ่อจีก็โอเคบ้านหลังนี้มี ครับ
แต่ก็รู้สึกว่าก็เออไม่เป็นไรหรอกอยู่ได้ เพราะว่าก็ก็เจอบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เดินเข้าไปสำรวจในบ้านก็โอเคก็มีคุณยายที่เป็นเอ่ อืม
คนที่จีต้องดูแลนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคุณยายเนี่ยอายุมากแล้วก็จริง ครับ
แต่ก็คือ ยังสามารถที่จะเดินได้แต่ก็ไม่ได้เดินได้ ไกลมาก อืม
ยังสามารถช่วยตัวเองได้บ้าง แต่ไม่ถึงกับนอนติดเตียงนะคะ
ก็ เขาก็เอ่อจะนอนอยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะ
แล้วห้องที่จีเขาจะต้องอยู่เนี่ยค่ะ จะเป็นห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆห้องคุณยายนะ คะ ครับ
จีบอกว่า คุณเจ้าของบ้านนะคะ เขาให้กฎมาสามข้อ
ในการที่จะอยู่และทำงานบ้านหลังนี้
ช่วง ช่วงที่ช่วงที่จีมาทำอะนะคะคือช่วงกลางคืน อืม
ก็คือข้อแรกค่ะ ได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากข้างนอก เสียงจากในบ้าน เสียงเรียก เสียงเคาะ เสียงแปลก
ถ้านอนแล้วถ้าเป็นช่วงกลางคืนแล้วเนี่ยไม่ต้องออกมาดู
ไม่ต้องออกมาดูเลย ซึ่งเขาเขาก็ให้เหตุผลนะคะว่า ครับ
บ้านหลังเนี้ยมันมีกล้องวงจรปิดคือเขาสามารถแบบดูได้แล้วก็มันมี alarm
ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตำรวจเนี่ยมาถึงบ้านได้ได้เร็วกว่าทุกคนอยู่แล้วอืม
ก็คือเป็นความปลอดภัยของจีด้วยก็ไม่ต้องออกมาให้อยู่แต่ในในห้อง ไป อืม
ถ้าเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะตำรวจมาแน่นอนนะคะ ครับ
สองก็คือบริเวณชั้นสองของบ้านชั้นบนนะคะ ห้ามขึ้นเด็ดขาด
ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะได้ยินอะไรได้ยินอะไรก็แล้วแต่ ห้ามขึ้น
อืม ครับ ห้ามขึ้นเลยให้เขาให้เหตุผลมาว่า
มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาไม่อยากให้ใครขึ้นไปยุ่งนะคะ ครับ
จีก็โอเคก็แปลกนะแต่ก็เข้าใจได้
ส่วน ข้อสามข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้จีบอกว่าสำหรับจีแล้วแปลกหนักสุด อืม
คือ ตอนกลางคืน ชั้นล่างทั้งชั้นต้องเปิดไฟทั้งหมด
ห้ามปิดไฟ เหตุผลก็ คือเออเออ
ก็แปลกนะแต่ก็ได้อยู่

เสียงเดียวนะคะ ตอนกลางคืนที่ดัง
เสียงออดที่คุณยายกดเรียก
คือคนป่วยก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนแบบเรียกออดเรียกพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้าเป็นเสียงนั้นคือจีต้องออกมาดู
ก็คือออกมาดูในห้องคุณยายเผื่อคุณยายเรียกเอาอะไร
ซึ่งจีก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร
ทีนี้ อีกวันหนึ่งค่ะ เป็นวันที่จีจะต้องมาทำงานแล้ว
จีเขาก็ตื่นเต้นเนาะก็รีบมายังไม่ถึงเวลาสองทุ่มเลย
ก็มาตั้งแต่แบบประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทีนี้เขาก็มาถึงเขาก็มีกุญแจบ้านละเขาก็สามารถไขเออเข้าไปในตัวบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ พอเปิดประตูบ้านเข้าไปอะค่ะ เดินเข้ามาบ้านแล้วก็มันข้าง
เขาบอกว่าข้างขวามือจะเป็นทางขึ้นบันไดชั้นสอง อืม
จีหันไปเห็น เด็กผู้หญิง ตัว เล็กๆประมาณเจ็ดหกเจ็ดขวบ เออ
ใส่ชุด กระโปรงสีฟ้าฟ้าเขียวเขียว ยืนอยู่ครับ
แล้วจีก็แบบ มีเด็กด้วยเหรอหรือว่าแม่บ้านแม่บ้านเอาลูกมา
เอ๊ะแต่แม่บ้านเป็นคนเวียดนามแต่เด็กนี่มันเด็กฝรั่งนี่หว่า
ก็หันไปดูอีกทีเด็กหายไปแล้วค่ะ ก็
ก็เริ่มแบบเริ่มเอเอแล้วแต่ก็อะโอเคก็เดินเข้าไปทักทายกับแม่บ้าน
แล้วก็คุยกันแม่บ้านก็บอกเออเธอจะทำครัวทำอะไร
เขาก็แนะนำกันไปนะคะ จนถึงเวลา อืม
ที่แม่บ้านบอกโอเคไหนๆเธอก็มาละ ฉันกลับเลยแล้วกันเนาะ
แน่ ครับ เออเออไหนเธอก็มาแล้วเธอก็อยู่เลยแล้วกัน
ฉันกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยจี ก็แบบเออโอเคไม่เป็นไรอืม
แล้วแม่บ้านก็ยังบอกว่า ถ้าวันไหนเธอไม่มีอะไรทำเธอมาก่อนสองทุ่มได้
เธอก็มามาได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันจะได้ กลับบ้านเร็วอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะอืม
ก็จีก็แบบโอเคได้ได้ แล้วก็ด้วยความที่เขาสงสัยค่ะ
เขาก็เลยถามกับแม่บ้านว่า เออเธอเธอรับเลี้ยงเด็กอีกคนด้วยหรือเปล่าอะ
หรือเธอพาเด็กเข้ามาด้วยไหม เมื่อกี้ฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงลักษณะแบบนี้แบบนี้
ตรงบันไดอะ เขามากับเธอหรือเปล่า แม่บ้านตาโตแล้วก็บอก จีบอกว่าอืม เออ
ไม่ ที่นี่ไม่มี เด็กเธอพูดจาไร้สาระละเธอตาฝาดแล้วล่ะ อ่า
เออฉันไปละแล้วเขาก็เขาก็ไปเลย เออ ซึ่งจีก็โอเค
น่าก็น่าจะก็คงก็ตามภาษาบ้านเก่าเนาะก็คงต้องมีอะไรแบบนี้แหละ
ก็เขาก็อธิษฐานจิตไปบอกว่าเออมาทำงานแค่สองอาทิตย์นะ
ไม่ได้มารบกวนอะไรก็ต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่า เออ อย่ามาทำให้ ให้กลัวให้อะไรนะ เขา เขา เขาไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จีเขาก็ ตั้งจิตอธิษฐานของเขาไป ทีนี้หน้าที่ของจีในการดูแลคุณยายค่ะครับ
ก็คือสองทุ่มเข้าไปนอนกับคุณยายแล้วก็เอ้ยเข้าไปนั่งกับคุณยาย
แล้วก็เหมือนกับอ่านหนังสือให้คุณยายฟังจนกว่าคุณยายจะหลับ
ก็โอเคจีเขาก็เข้าไปทำงานทำหน้าที่พออ่านหนังสือให้คุณยายฟังสักพัก
คุณยายก็เริ่มหลับ จีก็เข้ามานอนในห้องของตัวเอง
ครับทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ ห้อง มันเอ่อห้องของคุณยายเนี่ย
เขาไม่มีประตูนะพี่แจ๊คเป็นห้องโล่งเลยไม่มีประตูแล้วก็
ห้องจีจะอยู่เยื้องๆแล้วเจ้าของบ้านนะคะเขาเคยขอไว้ว่าถ้าเป็นไปได้อะ
ก็จีก็ไม่ต้องปิดประตูห้องจีก็ได้นะถ้าแบบเออเป็นไปได้คือจะได้เห็นคุณยายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จีเขาก็โอเคโอเคก็ไม่ปิดก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยไฟมันสว่างมาก
จีก็แบบไม่ไหวนอนไม่หลับก็เลยปิดประตูนอนนอนไปค่ะคืนแรกเลย
ได้ยินเสียงออดค่ะ ตอน ช่วงประมาณเกือบตีสามเออ
เสียงออดจากห้องคุณยายใช่เออเออเออจีก็อุ้ยโอเค
สงสัยคุณยายอยากเข้าห้องน้ำหรืออยากอยากดื่มน้ำหรืออะไรก็ออกมาดู
ก็เดินเข้าไปห้องคุณยายค่ะไฟก็เปิดสว่างโล่เลยนะ
สิ่งที่จีเห็นก็คือคุณยายนอนอยู่บนเตียงค่ะอืม
นอนอยู่บนเตียงแต่ลักษณะการนอนของคุณยายคือ คุณยายหลับตาปีเลยแล้วแบบปากเกร็ง
ตัวเกร็งมือเกร็งเหมือนแบบ เหมือนฝันร้ายอะค่ะ อืม
ขยับตัวไม่ได้อะ จีก็แบบ เอ๊ะ คุณยายกดออด
แต่ทำไมนอนท่านี้อะ ก็ ก็เลยเดินเข้าไปปลุกคุณยาย อืม
ก็แบบเจี๊ยบคุณยายคุณยาย คุณยายก็พอจีเรียกปุ๊บคุณยายก็เหมือนแบบลืมตา
แล้วก็เหมือนคนที่แบบว่าฮึบหายใจขึ้นมาพี่แจ๊คเหมือนคนหายใจไม่ออก
เราได้หายใจอะเขาก็ ฮึบฮึบหายใจขึ้นมาแล้วก็ หันไปมองรอบๆแล้วก็บอกว่าครับ
เธอมาที่นี่นานหรือยังเธอมาอยู่ที่นี่นานหรือ ยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอื
คือมายืนตรงนี้นานหรือยัง จีก็แบบเออก็ก็คุณกดเรียกฉัน ครับ
ฉันก็เลยมา เออ คุณยายก็แบบ โอเค โอเค ไม่เป็นไรละ เออ เธอกลับไปนอนเถอะ
ก็จีเขาก็ถามว่าจะเอาอะไรไหมจะดื่มน้ำไหมดื่มน้ำหรือจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
คุณยายก็บอกโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอกลับไปนอนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจีเดินออกจากห้องไปอะค่ะเขาบอกว่า แวบหนึ่งเขาอยาก ครับ
เขารู้สึกอยากหันกลับเข้าไปดูในห้อง เขาก็เลย เอี้ยวตัวหันไปดูในห้องค่ะ เออ
ปรากฏว่าเจอเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยืนอยู่มุมห้องค่ะ
พอเขาเห็นจีปุ๊บเขาก็แบบเหมือนแบบ ปุ๊บหายไปเลย ครับ
ซึ่ง ซึ่งจีก็แบบเอาละ มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยอะ
ก็ ก็ได้แต่แบบว่าโอเคสวดมนต์ก็ทำตามความเชื่อของเขาไปนะคะ
เรื่องก็คือทุกคืนค่ะพี่แจ๊คทุกคืนเลย
จะต้องมีเสียงออดจากห้องคุณยาย ตอนช่วงประมาณตีสาม
เวลาเดียวกัน หมด แล้วเวลาเดียวกันค่ะ แล้ว ทุกครั้งที่เข้าไปก็คือ อืม อืม
คุณยายจะมีอาการเดิมเลยคือเหมือนกับเกร็งตัวตาตาปิดปี
แล้วก็เหมือนกับเหมือนเป็นอะไรสักอย่างค่ะ
แต่พอจีถามก็คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบเนี้ย แล้วก็ ครับ
เด็กผู้หญิงคนนั้นคือจีเห็นบ่อยมาก บ่อยจน บ่อยจนรู้สึกแบบ
อยากคุยด้วยอะ แต่ก็คือทุกครั้งทุกครั้งที่แบบเขาแวบมาคืออืม
พอเขารู้ว่าจีเห็นปุ๊บเขาก็จะหายไปเลย เหมือนจะ ไม่ยอมคุยด้วยครับ
ซึ่ง ซีเองก็ทำงานที่นี่มาจนเข้าอาทิตย์ที่สองอะค่ะ อืม
เหลืออีกสามวัน เหลืออีกสามวันที่จะเอ่อจบการทำงาน
จีบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขามาถึงที่บ้านเนี่ย
ช่วงประมาณทุ่มครึ่ง คือแม่บ้านก็ช่วงเช้าก็คือออกไปเรียบร้อยแล้ว
เขาก็เออโอเคก็ดูแลคุณยายพอช่วงสองทุ่มเขาก็เข้าห้องคุณยายมานั่ง
อ่านหนังสือให้คุณยายฟัง คุณยายก็วันนั้นเป็นอะไรไม่ทราบ
เหมือนนอนไม่หลับก็คืออ่านเท่าไหร่ก็ก็ไม่หลับสักที
จนคุณยายบอกว่า เออ ไม่ต้องอ่านละ คืนนี้ฉันแบบ
ฉันรู้สึกแบบนอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยเรามาคุยกันดีกว่า
ก็ให้จีเนี่ยเล่าเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากรู้จังเลยเด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นคือคือใครอะไร
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เลยตัดสินใจ
ถามคุณยายไปว่า เออ บ้านหลังเนี้ย มี
เคยมีเด็กผู้หญิง ลักษณะแบบนี้แบบนี้อ่าอ่า
ใส่ชุดกระโปรงสีเขียวผมสั้นเอ่อผมข
คอดัดเป็นลอนๆ เคยมีอยู่บ้างไหมคะ หรือคุณยายพอจะ รู้จักเด็กคนนี้ไหมคะ?อืม อืม
พอคุณยายได้ยินแบบนั้นปุ๊บคุณยายแบบร้องโอ๊ยแล้วก็ น้ำตาไหลน้ำตาไหลเลย ค่ะน้ำตาไหลแล้วก็ อืม อืม
รู้ได้ยังไงเธอรู้ได้ยังไงเธอเธอทำไมเธอถึงรู้
เธอเห็นเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จีก็แบบ เออพูดไปคุณอาจจะไม่เชื่อนะ อ่า
ครับ แต่ฉันน่ะ เป็นคนที่เห็นของพวกนี้ได้
แล้วฉันก็ เจอเด็กคนเนี้ย ตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามาบ้านหลังนี้วันแรกเลย อืม
คุณยายก็ พูดชื่อมาชื่อหนึ่งค่ะชื่อมาท่า
เขาบอกว่าเด็กคนนั้นชื่อมา ธา อืม เออ
เป็นเป็นลูกสาวของฉันเองแต่เขาเสียชีวิตไปแบบนานมากแล้ว
แบบสี่สิบ ห้าสิบปีแล้วมั้งอะไรเงี้ยคือเสีย ชีวิตไปตั้งแต่เด็กครับ
แล้วก็คุณยายก็แบบเหมือนฟูมฟายอะค่ะว่า
เขาคงโกรธฉันเขาคงไม่ให้อภัยฉันอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ซึ่ง จีก็เห็นคุณยายร้องไห้หนักมากแล้วก็ อืมอืม
ก็เริ่มใจไม่ดีแล้วก็ถามคุณยายแบบคุณยายโอเคไหมเกิดอะไรขึ้น
คุณยายก็แบบ อืม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เออ ฉัน ฉันขอยานอนหลับแล้วกัน
คืนนี้ฉันคงต้องกินยานอนหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย จีก็ เลย อ่า อ่า
ตัดสินใจคือก็เอายาให้คุณยายทานแล้วก็ตัวเองเนี่ย
นอนอยู่กับคุณยายด้วยในห้องคืนนั้น ขณะที่นอนอยู่ค่ะ
ช่วงเวลาเดิมเลย จีจีบอกว่าเขาได้ยินเสียงเด็ก อืม อืม
บอกว่าช่วยช่วยด้วยช่วยช่วยแม่ฉันด้วย
แม่ฉันด้วยอยู่ข้างหู ซึ่ง จีก็แบบ อะไรอะ
ฝันเหรอก็ลืมตาขึ้นมาค่ะ ลืมตาขึ้นมาคือเด็กผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ยืนอยู่ตรงปลายเท้าค่ะ แล้วบอกว่าช่วยแม่ฉันด้วย
แล้วก็ชี้มือไปบนเตียงที่คุณยายนอนค่ะ พี่แจ๊คสิ่งสิ่งที่จีเห็นจีแบบ อืม
แบบหนังผีหนังผีแน่แน่คือฉันต้องอยู่ในหนังผีแน่แน่ เออ
มันคือ คุณยายนอนบนเตียงค่ะแล้วก็มีร่างผู้หญิง คนหนึ่ง อ่าอ่า
คือใส่ชุดแต่งตัวเป็นชุดไม่ใช่ยุคนี้ค่ะก็คือชุดค่อนข้างโบราณโบราณหน่อย ครับ
ยืนเหยียบอยู่บนอกคุณยายค่ะแล้วคุณยายก็คืออาการเดิมเลย
คือมือจิก มือจิกผ้าผ้าห่มแล้วก็เหมือนแบบ หลับตาปีตัวเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ซึ่ง พอจีเขาเห็นอย่างจีเขาก็สะดุ้งขึ้นนั่ง ผู้หญิงคนที่ยืนเหยียบคุณยายอยู่ก็หันมาอืม
อืม แล้วก็ชี้หน้าจีแล้วก็บอก บอกไปออกไปฉันบอกให้เธอออกไป อืม
คุณจีสรุปอีกทีนึงนะคือคุณจีเห็นภาพที่น่าจะช็อก
ก็คือเป็นลักษณะของร่างผู้หญิงที่แต่งตัวเหมือนกับเป็นการแต่งตัวโบราณในหนังฝรั่งที่เราเคยเห็นกัน
ค่ะ ก็คือ ชุด ประมาณสี่สิบปีที่แล้วอะค่ะ ยืน เหยียบอุ้ยยืนเหยียบบนหน้าอกคุณยายสองเท้า
ใช่ค่ะสองเท้าเลย แล้วก็พอพอเขาเห็นว่าจีเห็นปุ๊บเขาก็ชี้หน้าจี แล้วก็บอกให้ออกไป
แล้วก็บอกว่าให้จีออกไป เออ ซึ่ง จีก็แบบ ข้างหนึ่งก็เด็กผู้หญิง เฮ้ย อืม
บนนั้นก็ คือ ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็คุณยาย ที่เขาต้องดูแลอีกอืม ครับ
ณตอนนั้นคือสิ่งที่เขาทำได้ก็คือสวดมนต์ค่ะ ซึ่ง เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าการสวดมนต์แบบไทยมันมันจะช่วยไหม อืม
เขาก็ เลยแบบได้แต่แบบ ตั้งตั้งแบบอธิษฐานจิตเลยแบบเรียกทุกสิ่งทุกอย่างในสากลโลกนี้มาว่า ให้ช่วยหน่อย โอ้โหเออ

สาวเขาไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้แบบมันเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ในใจก็คือแบบ
ถ้าโทรไปอะ แล้วเกิดเขาหาว่าฉันบ้า แล้วค่าแรงก็ยังไม่ได้เออ
ก็ ก็ ก็เลยตัดสินใจแบบ เออ ยัง ยังไม่โทรก่อนดีกว่า ก็กลับบ้านไปเอาน้ำมนต์
มาพรมรอบบ้านเออเพื่อที่แบบว่าป้องกันนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ครับ
อืม แล้วก็ในคืนนั้นนะคะ ก็เลยนั่งคุยกับคุณยาย
ตัดสินใจเล่าให้คุณยายฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย
เขาเห็นอะไร ทีนี้เนี่ยพอจีเขาเล่าไปเรื่อย อืม
คุณยายก็น้ำตาไหลเรื่อยๆน้ำตาไหลเรื่อยๆแล้วก็ ครับ
เริ่มร้องไห้ แล้ว จีก็ถามบอกว่าคุณยายเป็นเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คุณยายก็บอกว่า เออเนี่ย ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้เธอฟัง
แต่เธอต้องเธอต้องสัญญานะว่าเธออืม
เธอจะไม่ไปพูดเรื่องนี้ให้ลูกสาวอีกคนนึงของฉันฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ครับ คุณคุณยายก็เลยเล่าว่า ผู้หญิงคนที่มายืนเหยียบอกคุณยายอะ
คงเป็นสาวใช้ของคุณยาย ที่ เคยจ้างมา มาดูแลน้องเอ่อ
มาธาเนี่ยค่ะ แต่บังเอิญว่า บังเอิญว่า วันหนึ่งเขาไปเที่ยวทะเลสาบด้วยกัน
คือพี่เลี้ยง พาน้องไปเที่ยวทะเลสาบแล้วก็เหมือนกับว่าพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะ อืม
มีหนุ่มมามาจีบ ก็เลยไม่ได้สนใจน้อง จนน้องเนี่ยเออ ครับ
ตกน้ำ แล้ว ก็ ช่วยน้องไม่ทันน้องก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะอื ม ครับ
แล้วทีนี้ด้วยความที่คุณยายตอนนั้นโกรธมาก ก็เลยเหมือนกับ
ทำร้ายสาวใช้อะค่ะก็คือก็ คงก็คงทำทำหนักอะค่ะ อ่า
แล้วก็ เหมือนกับว่า ขังเขาไว้ในห้องอะไม่ให้ ไม่ให้แบบ อ่า อ่า
ไม่ให้ไปหาหมอไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำก็คืออาจจะมีการทรมานเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จนสาวใช้คนนั้นเนี่ย อีกไม่นานก็เสียชีวิตตามไปอะค่ะ
ซึ่ง ก็น่าจะเป็นเอ่อ เหตุที่ทำให้เขาเนี่ยโกรธ เออ
แล้วก็เลยมาทำร้ายคุณยายแบบ นี้ค่ะ ซึ่ง ตัวจีเองก็แบบครับ ครับครับ
ในขณะที่คุณยายเล่าอะค่ะ เด็กผู้หญิงอะน้องมาธา
มายืนฟังอยู่ มา ยืนฟังอยู่ตลอดเลยตรงตรง ตรงข้างข้างเตียงอืม อืม
ซึ่ง จีเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าแบบหรือน้องเขามีอะไรแบบ
อยากจะคุยกับ คุณยาย เออ จีเขาก็เลยตัดสินใจแบบเหมือนแบบตั้งจิต เออ เออ
คุยเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือสื่อเนี่ยมันการมันเป็นการสื่อทางจิตอะค่ะ
เขาก็เลยถามว่าแบบว่าโอเคมีอะไรจะบอกกับคุณแม่เธอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งน้องเขาก็บอกว่า ให้คุณแม่เลิกโกรธตัวเอง
เลิกโทษตัวเองได้แล้วเขาไม่เคยโกรธคุณ แม่เลยเออ อืม อืม
เพราะว่าทุกวันทุกวันเนี้ยเหมือนกับว่าคุณยายเนี่ยไม่ไม่ได้ปล่อยให้น้องเขาไปไหนเลย
คือคิดโทษตัวเองทุกวันโทษตัวเองทุกวันมาตลอดเนี่ยค่ะ
น้องก็คือเหมือนแบบอยากให้คุณยายแบบปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง จีเขาก็เลยอธิบายแบบนี้ให้คุณยายฟัง คุณยาย ก็ โอเคก็ ครับ
ก็ร้องไห้แล้วก็แบบขอบคุณมากขอบคุณมากแบบเออ
เขาก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอโหสิกรรมให้กันนะคะ
แล้วก็ ซี ก็บอกว่าเด็กเขาก็ค่อยๆแบบ อืม อืม
เขาก็หายไปเหมือนเดิม ทีนี้ พอเด็กหายไปปุ๊บไหมคะ เออเออเออ
มันก็มาถึงเรื่องของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งจีเขาก็ถามคุณยายบอกว่า อืม
คุณยาย อ่า แล้ว ผู้หญิงคนนั้นคุณยายจะจะจะยังไงดี
จะ ทางศาสนาของคุณยายเนี่ยทำอะไร ได้บ้าง อืม
คือถ้าเขามาแบบนี้ทุกคืนทุกคืนเนี่ย คุณยายจะไม่ไหวนะอะไรเงี้ย
ครับ ซึ่งคุณยายก็ตอบกลับมาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก อืม
เขาทำมานานแล้ว เออฉันฉันป่วยแบบนี้มานานแล้วแล้วฉันก็ อืม
ถ้าเป็นเขาบอกว่าถ้าเป็นฝีมือของเขาจริงๆ
ฉันก็สมควรโดน มันเป็นเวรกรรม ใช่ค่ะก็คือคุณยายก็บอกว่า
เออก็ไม่ก็ไม่ต้องทำอะไร ซึ่งจีบอกว่าในสองคืนที่ที่เหลือค่ะ
ก็ จีเขาก็จะมานอนเฝ้าคุณยายตลอด แล้ว ก็ มันไม่มีเสียงออดอีกแล้วอะค่ะ อืม
อืมอืม แต่จีก็จะสะดุ้งตื่นช่วงเวลาเดิมทุกครั้ง
แล้วก็เห็นคุณยายเป็นลักษณะอาการเดิมทุกครั้งแต่ก็ไม่ได้เห็น อื
ตัวผู้หญิงคนนั้นนะคะแต่ก็คือเห็นคุณยาย ลักษณะอาการเดิมแล้วก็อืม
ก็ต้องปลุกคุณยายทุกครั้ง จนจนกระทั่งแบบเออจบ ครับ
จบสัญญาการทำงานก็คือสองอาทิตย์ ก็ อืม
จีเขาก็โอเคก็ เออกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
แล้วก็หลัง จากนั้นมาไม่นานนะคะ ก็ได้ข่าวว่าคุณยายอะครับ
ก็เสียชีวิตไปอย่างสงบ ก็เรื่องก็เป็นประมาณ นี้ค่ะอืม อืมที่สำคัญ
ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือทำไมคุณยายถึงไม่ให้เล่าเรื่องนี้
ให้กับลูกสาวอีกคนนึงฟัง มันเป็นปริศนาตรงนี้เลยนะ
เออมาทำไมเพราะอะไร หรือสิ่งที่คุณยายทำไปทั้งหมดอะ
ตอนที่ไปทำกับผมเรียกว่าเป็นสาวใช้คนนี้ก็แล้วกัน
ลูกสาวคนนี้ไม่รู้ว่าคุณยายไปทำอะไรไว้ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ อาจจะ เป็นแบบนั้น
เออทั้งหมดเลยอะ มันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะ
สิ่งที่คุณยายต้องเผชิญ กับเหตุการณ์ที่คุณยายจะต้องเจอแบบนี้
มันไปโทษใครไม่ได้เลย มันคือเข้าใจแหละด้วยความที่อารมณ์โกรธ
เสียหลานไปอะเพราะว่าฝากชีวิตหลานไว้กับพี่เลี้ยง
ปรากฏว่าพี่เลี้ยงไม่ได้สนใจน้องไปคุยกับผู้ชาย
เลยทำให้เป็นเหตุให้น้องเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตเป็น พี่แจ๊คคะขอโทษค่ะ
เขาเป็น คุณแม่เลยค่ะ ในช่วง ช่วงเวลานั้น คือคุณยายคนนี้เป็นคุณแม่ของน้องอืม ครับ
เป็นคุณแม่ โอเคก็ทำให้แม่คนนึงเนี่ย ใช่ค่ะ
ว่าโกรธมันเป็นเรื่องปกตินะ เออแต่วิธีการชำระความโกรธของตัวเองเนี่ย ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผิด ใช่ค่ะ เออทำให้คุณยายต้องเผชิญอยู่อย่างนั้น
เชื่อว่าคุณยายน่าจะทรมานและที่สำคัญคือพี่เลี้ยงชาวเวียดนามอีกคนนึงอะ
หรือว่าคนที่ดูแลคุณยายอีกคนนึงรู้เรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เดาว่ารู้
ก็น่าจะทราบ เออเพราะเขาดูเหมือนว่าพอสองทุ่มอะจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ พอฟ้ามืดก็ อยากกลับบ้านแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ เริ่ม พอเริ่ม มืดก็อยากกลับบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเออเออ เออเออ
ทีนี้เอ่อ เรื่องเสียงออดค่ะ คือนิดนึงคือจีเขาบอกว่า ครับ อืม
ถ้าคุณยายไม่ได้กด ก็ต้องเป็นน้องอะมากด อืม อืม
กดเพื่อเรียกให้ไปปลุกคุณยาย อืมก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องอาจจะเห็นว่าคุณยายทรมานแต่ตัวเองไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
ก็เลยต้องส่งสัญญาณบางอย่างเพื่อที่จะบอกคนดูแลให้มาช่วยดูหน่อย เออ ใช่ค่ะ
นะฮะเฮ้ยเรื่องนี้เราเคย ได้เห็นกันในหนัง ในละครในนิยาย
แต่พอมันมากลายมาเป็นเรื่องเล่ากับคนคนหนึ่งที่เขาไปเคยเขาเคยไปเจอเรื่องนี้มา
ไอ้กฎกติกาแปลกๆแบบเนี้ย ฟังแล้วมันก็โอ้โหมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
สมมุติเป็นคุณเฟย์อะคุณเฟย์อะเจอไปกดเจอกฎอย่างเงี้ย
คุณเฟย์กล้าไหมกล้าทำไหม ผมก็ไม่เอาผมว่าผมกลัว ไม่เอาค่ะ
เออมันต้องมีอะไรแปลกแหละ นะครับได้ครับคุณเฟย์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณจี
ที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณเฟย์ฟังนะ อ่าวันนี้ขอบคุณมากมากเลยคุณเฟย์ ค่ะ
เรื่องสนุกมาก ขอบคุณ ครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้
ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบพรีเมียร์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเรานั่นเอง
แต่สำหรับท่านไหนที่อาจจะพลาดเสาร์อาทิตย์ห้าทุ่มครึ่ง
เต็มรูปแบบหนึ่งชั่วโมงเต็มฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันครับ
และสำหรับในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
เจอเจอกันใหม่ครั้งหน้าพบกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญที่จะเดินขบวนพาเรทมามอบความหลอนให้กับคุณผู้ชม
ทุกค่ำคืนแบบนี้ครับวันนี้ผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดี
พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ
ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีทุกท่านครับ
ขอบคุณคุณเฟย์นะครับ ขอบคุณค่ะ
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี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
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่จะค่อยทยอยมาเล่าเรื่องหลอนประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญนั้นให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ
แต่ก่อนที่จะไปเจอกับแขกของเราในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมา
ร่วมรายการสถานีผีดุกับเราประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญของคุณอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างนั้น
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมมาร่วมรายการกับเราครับและในค่ำคืนวันศุกร์นี้
พร้อมแล้วครับที่เราจะมาพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกับแขกรับเชิญที่ผมรู้สึกว่า
ผมตื่นเต้นและผมไม่ได้คุยกับเขามานานมากครับ
วันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณเป้ผีแตงโมฮะ
สวัสดีครับคุณเป้ สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านครับ เราไม่ได้คุยกันมา นานขนาดไหนแล้ว
คุณเป้ โอ้โหน่าจะเกือบห้าปีหรือไม่ก็นั่นแหละฮะ
เกือบเกือบ ห้า ปี ไม่ เกินนี้แหละเ กือบเกือบเกือบเกือบเพราะว่าทิ้งช่วงไป
จากจากเรื่องผีแตงโมที่มันฮือฮามากใน
คุณเป้ได้ทิ้งคำหนึ่งไว้กับพวกเราชาวฟังเรื่องผีบอกว่าเฮ้ย
มันยังมีเหตุการณ์ต่างที่เกี่ยวข้องกับป่าชิน ที่ทำให้ป่าชินเนี่ย
ไม่กลับเข้าไปในป่าอีกเลยทั้งหมดมันมีสามเหตุการณ์ด้วยกัน
ผีแตงโมคือเหตุการณ์แรกถูกไหมฮะ ใช่ครับผม และครั้งนี้ คุณเป้มาพร้อมกับ
เรื่องที่สองของป๋าชิน อ่ามาพร้อมกับเรื่องของ ป่าหลอน ครับ
คืนคนคลั่งนี่ผมต้องจดชื่อเรื่องไว้เลยนะแบบเฮ้ย
แค่ชื่อเรื่องก็ว้าวแล้วอะ เด็ดแน่นอนเด็ดเด็ดแน่นอนครับเรื่องของปาชิน
มาฮะผมว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะฟังแล้วเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไง
คุณเป้ เอ่อป๋าชินเนี่ยแกก็อย่างที่บอกฮะคือผมเนี่ยเป็นช่างทำมีด
อ่าพวกมีดเดินป่าอะไรพวกนี้แล้วป่าชินแกก็เป็นลูกค้าผม
แล้วแกก็ติดตามผมตั้งแต่ตอนที่แบบแกติดตามตั้งแต่ตั้งแต่ผมทำมีดใหม่ๆอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็ได้เจอกันคุยกันแล้วก็ แกเป็นคนที่คุยสนุกมาก
ป๋าชินเนี่ยแกจะมี character ในการคุยสนุกเพราะว่าแกเป็นคนคุยเก่งเพราะว่าแกอาชีพแกคือแกเป็นเซลล์
อ่า อ่าเสร็จปั๊บผมก็คุยเออป๋าชินมีเรื่องอะไรที่แบบเจ๋งๆอะไรอย่างนี้ไหม ครับ
แกก็บอกเออแกก็เจอเรื่องสามสามเรื่องอะที่พี่แจ็ คกดไว้แล้วอืม
อ่าบอกอุ๊ย เล่าเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับผมอยากฟังมากครับป๋า
โอเคแกก็เล่าเรื่องแรกผีแตงโม อ่าเสร็จปั๊บก็ต่อจากผีแตงโม ครับ
ก็มาเรื่องนี้แหละไอ้ป่าหลอนคืนคนคลั่งเนี่ยฮะ อ่าครับ ครับ
สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นน่ะ รอบๆประเทศไทย โอ้โห
มันจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่ก็คือสงครามเวียดนาม มันเพิ่งจบอ่า
มันเพิ่งจบมาแบบหมาดๆเลยแล้วก็ต่อด้วยสงครามเอ่อ
กลางเมืองลาว อ่ายุคยุคนั้นแหละยุคที่เกิดเรื่องเนี้ย ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นป๋าชินแกทำอาชีพเป็นเซลล์
ขายอุปกรณ์การเกษตร อ่า แกก็ตะเวนตะเวนไปพรี อืม
ตระเวนไปทดลองให้ดูว่าเนี่ยมันใช้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่
ในยุคนั้น แกอย่างที่บอกอะแกมี character คือแก อืม
แกจบช่างกลมาแกจะเก่งแก จะสามารถซ่อมได้ครับ
บรรยายความสามารถของเครื่องจักรได้ดีแล้วก็บวกกับการพูดของแก
คืออาชีพเซลล์นี่เหมาะกับแกเลยเอาง่ายๆ อ่าแต่แกก็น่าสงสารอย่าง
พี่แจ๊ค ก็คือแกเนี่ยเป็นลูกคนจีนคนที่สอง
คือแกมีพี่ชายคนหนึ่ง แล้วไอ้บริษัทที่แกทำที่แกเป็นเซลล์ให้เนี่ย
จริงๆแล้วมันก็คือของพ่อแกเนี่ยแหละ อ่า แล้วอย่างว่าครอบครัวคนจีน ครับ
พี่ชายคนโตเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็น เอ่อครอบครัวจะจะเชื่อถือแล้วก็แบบ
เหมือนกับเชื่อว่าเป็นผู้สืบทอดสืบทอดสกุลอะ อ่าเขาก็จะแบบจะรักพี่ชายคนโตมากกว่า อืม
ต่อให้พี่ชายคนโตเนี่ยจะแบบไม่เก่งเท่าป๋าชินทั้งๆที่แบบป๋าชินเนี่ยเป็นเซลล์ที่ดี
วิ่งหาลูกค้าทั่วอ่าแต่พอพี่ชายเขาแบบแบบขี้เกียจทำหรือว่าทำบ้างไม่ทำ
เงี้ยอ่าบางทีไปขายของได้ก็เอาเงินที่ขายได้ไปกินซะหมดไม่เอาเงินเข้าบริษัท
ครับ ครอบครัวก็ก็ไม่ว่าแบบเออมันก็ยังเด็กประสบการณ์มันน้อยเนี่ยก็ก็โอ๋กันไปโอ๋กันไปโอ๋กันมาเงี้ย
ที่มันทำให้ป่าชินแกรับไม่ได้ก็คือ บางทีแกหาลูกค้ามาได้เยอะเงี้ย
พ่อเขาก็เอา เอ่อรายรายรายชื่อของลูกค้าโอนไปให้พี่ชายดูแลต่อเลย แกก็แบบแกก็ท้อไงแบบแกทำมาแบบ ครับ
แกทำมาแทบตายอย่างเงี้ยก็ครอบครัวก็ไม่เคยเห็นค่าแกนะบางทีแกป่วยนอนอยู่บ้านวันสองวันเนี่ย
พ่อแกยังไปยืนเคาะประตูหน้าห้องด่าว่าแกแบบ อู้สำออยอะไรเงี้ย อ่า อืม อืม
หนักๆเข้าแกก็เลยแบบแกเริ่มเหนื่อยอะเหนื่อยแบบท้ออยากแบบไม่อยากจะทำอยากจะไปจากจุดนี้อยากจะทำอะไรให้ตัวเองบ้างเงี้ย
อ่าแล้ววันนั้นแกแกก็เบื่อแกอยากอยากแกอยากดื่มอ่าแกก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นทหารแกก็เลยเอ่อ
มอเตอร์ไซค์ไปหาอะไรก็ไปชวนกันกินตามภาษาเพื่อนใช่ไหมครับ อ่าแล้วทีนี้
เพื่อนก็เห็นป๋าชินเนี่ยแล้วก็นิ่งๆไม่ค่อยพูดซึมๆใช่ไหมเพื่อนที่เป็นทหารเขาก็ถามว่าทำไมวันนี้เป็นอะไรแปลกๆทำไมดูเครียดๆอ่า
ป่าชินแกก็บอกว่าเนี่ยแกก็เจอตอนนี้แกเจอปัญหาอย่างนี้อยู่คือครอบครัวไม่สนใจ เอาเอาลูกค้าที่แกอุตส่าห์หามาได้โอนให้พี่ชงพี่ชายอะไรเงี้ยคือแกก็บ่น ตามที่ที่ผมพูดให้ฟังอะอืม อืม
ครับ อ่าแกอยากจะทำอะไรให้ตัวเองบ้างแกแบบทีแกแกเหนื่อยแกท้ออ่าแล้วเพื่อนที่เป็นทหารก็พูดว่า เออเอางี้ไหมล่ะ ทำไมแกไม่ลองไปประเทศลาววะประเทศลาวตอน นี้สงครามสงครามกลางเมืองลาวมันจบลงมันจะมีบูตแคมป์อ่า อืม

พอฟังแกก็ปิ๊งไอเดียไงบอกเฮ้ยเออไอเดียบรรเจิดว่ะ เออเออแบบน่าสนใจน่าสนใจแล้วแกก็กลับไปที่ บ้านอะวันรุ่งขึ้นแกก็ไปพูดกับเตี่ยแกนะ บอกว่าเตี่ยผมขอเงินก้อนนึงเอ่อมาสร้างตัวได้ไหมอ่าแล้ว ถ้าเกิดเตี่ยเตี่ยเตี่ยให้ผมเนี่ยไอธุรกิจไอธุรกิจไอขายเครื่องการเกษตรเนี่ยเตี่ยยกให้พี่ชายคนเดีอืม อืม ยวไปเลยเขาจะไม่ขอเ ขาแค่ อ่าเขาแค่ขอเงินก้ เออ เออ
แล้วเตี๋ยแกก็โอ้โหแบบแกบอกแกแกเล่าแกก็แบบเหมือนแบบซึมซึมแบบนั้นแกบอกว่าแกไม่อยากเชื่อว่าพ่อแกแบบโอเคแค่ลูกมาขอเงินทำทุนเนี้ยจะให้ก็ให้ไปดิแต่ทำไมต้องแบบพ่อต้องไปเขียนหนังสือสัญญาเป็นรายลักษณ์อักษรว่าข้าพเจ้านายชินเอ่อรับเงินก้อนนี้ไปแล้วจะไม่ยุ่งกับ

เข้าหูปั๊บโอ้โหมาถึงตัวเลยพี่แจ๊ค

เขาบอกว่าตอนนั้นป๋าชินแกนั่งพักกินไอ้กาแฟโบราณที่มีไข่ลวกอะ อ่า อืม

อ่าผู้ชายเดินมาหกคนปุ๊บแต่หนึ่งในหกเนี่ยมันจะดูแบบ
มีแบบมีบารมีมีราศีอะ

มาถึงปั๊บอีตาที่ดูแบบไอ้คนที่ดูเป็นหัวหน้าเนี่ยก็มาก็มานั่งโต๊ะกับแก
นั่งโต๊ะกับแกส่วนไอ้ลูกน้องห้าคนก็ยืนไม่นั่งนะยืนยืนอยู่ข้างหลัง
ล้อมแกบ้างอยู่ตรงหลังหลังเสียคนนั้น
อ่าแล้วไอ้เสี่ยคนนี้แกชื่อเสี่ยเม้ง
อืม อ่า
แกก็บอกน้อง ได้ข่าวว่าน้องจะข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ครับไอ้ฝั่งนู้นน่ะมันเป็นทางของพี่
น้องไปเดินทางอื่นเถอะไปตัวคนเดียวโง่ๆโดนยิงตายโง่ๆเป็นผีไม่มีญาตินะ

ยัง พี่แจ๊คยังไม่จบพอเถ้าแก่พูด พอไอเสี่ยเม้งพูดอย่างนี้จบใช่ไหม เออเออเออ
ลูกน้องทักเอ่อทักแบบทักตัดตัดบทเถ้าแก่เลยลูกน้องที่มาด้วย เออ
ทักว่าเถ้าแก่ครับที่ไม่พอฝั่งแล้วนะครับ
ครับ เออเออ โอ้โห ต
ชิ้นแกก็แกก็โอ้โหมันมันต้องขนาดนี้เลย
ก็ไม่พูดอะไรเขาก็เขาก็ลุกไปนะเขาก็ลุกไปไม่ได้ทำอะไรแค่มาขู่
เสร็จปั๊บแกก็แบบตกกลางคืนแกก็มานั่งชั่งใจแก
แต่บังเอิญมือแกไปหยิบไอ้ใบสัญญาไอ้ใบสัญญาที่ครอบครัวเขียนว่า
แกจะไม่มายุ่งกับมรดกอีกตัดขาดเรื่องมรดกอะ ครับ
มันทำให้แกฮึดไงพี่แจ๊คพอเห็นใบนั้นมันฮึด อืมบอก

ก็ลองดูลองสักตั้งดู
ตื่นเช้าขึ้นมาเอาละคราวนี้ขับรถ
กำลังจะขับรถไปที่ไปจะจะไปตรวจตรวจแบบ
การการข้ามประเทศลาวมันจะมีด่านตรวจใช่ไหมพี่แจ๊ค ครับ
แกก็ขับขับรถไปก็ต่อคิวรถมันก็รถมันก็เยอะอะ
ที่ต่อคิวรอเข้าทางทางด่านตรวจอะ

ยืนแบบยืนดูว่ามันจะมามันจะมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

โอ้โหมาดักต้นมาดักตั้งแต่ต้นทางนี้เอาไงวะ
แกก็ หักหลบหักหักรถเนี่ยหักรถเนี่ยเลี้ยวหลบ

แกก็ลงลงมาลงมายืนตรงไอ้ที่ไอ้ที่บ้านพักแกนะ

แกก็ยืนคิดอาจจะเอายังไงจะไปยังไงดี
สักพักหนึ่งแกเห็นแม่บ้านแม่บ้านทำความสะอาด

ครับ แกก็เดี๋ยวไปถามป้าอ่าป้าข้ามมายังไงครับ
ผัวฉันเนี่ยขับเรือเรือแจวที่ติดติดเครื่องอะพี่แจ๊ค
คือขับแบบขับมาส่งคือคนในพื้นที่มันก็เป็นเรื่องปกติ
ที่แบบคนจากฝั่งลาวจะจะข้ามมาทำงาน
ฝั่งไทยก็นั่งเรือแบบอะไรอย่างเงี้ย

เอาเหรอเฮ้ยผมผมอยากข้ามอะป้าป้าแบบให้ให้ผัวป้าพา
พาผมข้ามไปได้ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้เงินสักก้อนหนึ่ง
ได้ได้ได้เพราะผัวป้ามาส่งตอนเช้ามันก็จะเดินแถวตลาดแหละ
เดี๋ยวป้าไปดูให้นะนั่งรอก่อน ครับ

เปื่อยนะบังเอิญไปเจอหางตาไปเจอไปเจอเพิงสังกะสีเพิงนึง
มันเขียนว่ารับดูดวง
อ่าแกบอกเอาว่าให้กำลังใจตัวเองหน่อย

ดูดวงหน่อยครับป้าอะไรเงี้ยให้กำลังใจเผื่อแบบ
ทักดีฮึกเหิมโอ้โห ผิดคาด
หมอดูดูลายมือคำนวณวันกงวันเกิดเสร็จปุ๊บโอ้ยนี่มัน
เป็นเจ้าเพศนะเนี่ยว่าแกยี่สิบห้าพอดีไงพี่แจ๊ค เออเอ้ยนี่มันเป็นเจ้าเพศนะเนี่ยเคาะหนักเลยเนี่ยเข้า
เปี่ยมมาก เอาวะเอาวะก็นั่ง ตาลอยๆไปสักพักแม่บ้านที่ทำความสะอาดก็เดินมาบอกอะผัว ครับ
จะไปไหนก็เดี๋ยวคุยกับผัวแกแล้วกัน
เสร็จปั๊บแกก็ลงไปเจอผัวของแม่บ้านที่เป็นคนลาวที่กำลังจะขับเรือข้ามฝั่งนะฮะ
คุยแบบบอกลุงสวัสดีครับผมลุงพาผมไปส่งไอ้พวกที่แบบ
มันเป็นโซน boot camp โซนค่ายทหารเก่าที่มันแบบเอ่อผ่านสงครามอะไรได้ไหมอย่างเงี้ยอ่า
ลุงแกก็บอกอ๋อจะมาซื้อไอ้พวกไอ้เครื่องจักรพังๆรถรถถังพังๆรถเกาะพังๆอะเหรอ
มันมีคนทำก่อนแล้วนี่เสียเม้งอะเสียเม้งอะ
เอ้าบอก ลุงรู้จัก ด้วยเหรอผมรู้จักแกแกดังแกขาใหญ่จะตายในเนี้ย อ่า อ่า
บอกโอ้โห แล้วเองจะมาทับที่เขาเองเองแน่ใจเหรอ ครับ

ลุงแกก็บอกว่าไอ้โซนเนี้ยโซนเนี้ยไอ้เสียเม้งเนี่ยแกคุมหมดแล้ว
ถ้าเกิดเองอยากจะไปถิ่นอื่นเองต้องนู่นขึ้นไปบ้านเหนือ
บ้านเหนือมันก็ไกลหน่อยอะมันต้องเดินเดินแบบเดินขึ้นเขา
เพราะว่าไอ้ตรงโซนบ้านเหนือเป็นโซนแบบภูเขาเป็นป่าลึกๆอะพี่แจ๊ค

บอกโอเคเดี๋ยวแกจะขับพาไปตลาดที่มันซื้อขายของป่าแล้วถามคนที่นั่นเอาเอาต่อแล้วกัน

แกก็โอเคขอบคุณมากแกก็นั่งเรือไปกับลุง
ลุงแกก็พาไปตลาดขายข้ามฝั่งไปไปเป็นตลาดลาวที่แบบซื้อขายของป่าพี่แจ๊ค

อ่าแกก็แนะนำเนี่ยคนเนี้ยแกไปเดินป่าบ่อยลองถามเขาดูเผื่อแบบพากันไปได้อะ
เคแกก็คุยกับ อีตาลุงที่ขายของของป่าแกก็บอกเนี่ยแกอยากไปไอ้บ้านบ้านเหนือ
บ้านเหนือที่แบบเป็นเป็นแบบโซนทหารเก่าอะอ่าลุงเขาก็บอกอ๋อรู้จักมันต้องเดินไปนะ
ถ้าเกิดจะขับรถอะมันต้องเป็นรถทหารคันใหญ่ๆอะ อ่า อืม
ถ้าไม่มีก็ต้องเดินไปนะบอกอยากไปเหรอบอกใช่
เออเอาก็เดี๋ยวเนี่ยลุงก็ต้องไปเก็บเก็บของในป่าทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวคืนนี้พักด้วยกันแล้วตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวลุงจะพาไปส่ง
แต่ลุงจะพาไปส่งแค่ทางเข้าป่าเพราะลุงอาจจะไม่เข้าไปในป่าลึกขนาดนั้น
เขาจะเก็บ แค่บริเวณที่เขาเก็บเก็บทุกที่คุ้นเคยอะ ครับ ครับ
อ่าเขาจะไม่เข้าไปลึกขนาดนั้นบอกไม่เป็นไรลุงไปส่งผมก็
โอเคก็พักกันไปเสร็จปุ๊บตื่นเช้าแกก็ไปเดินป่ากับ
อีตาลุงขายของของป่าใช่ไหมฮะก็เดินไปด้วยกันแกบอกเดินเข้าป่าลึกประมาณสักสักสามสี่ชั่วโมงเนี่ย
พอถึงจุดจุดหนึ่งไอ้ตาลุงขายของป่าก็บอกว่าอันเนี้ยแกมาส่งแค่ตรงนี้แหละ
ต่อจากนี้ต้องเดินไปเองเพราะว่าแกไม่เคยเข้าไปลึกขนาดนี้
แล้วถึงบนยอดสุดอะมันก็จะเป็นหมู่บ้านมีแคมป์ทหารเองอะ

ยุทธศาสตร์ไงพี่หมอพี่แจ็ค อ่าป๋าชินก็ขอบคุณมากครับอ่าแล้วให้ตรงให้ตังค์ ครับ
เดินไปเรื่อยมันก็ยิ่งลึกอ่ามันก็มีเสียงนกเสียงกา
กุ๊กแก๊กแก๊กเสียง ข้างทางซอกแซกซอกแซกเสียงย่า
จะมีเสียงพวกเนี้ย อ่าแต่แกบอกว่าแกเดินมาไกลสักพักหนึ่งจนแกลืมจับสังเกตว่า
เสียงมันก็เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนป่าเหมือนป่ามันตายอะ
ครับมันเงียบคือมันเงียบมันเงียบไปเลยถูกป่ะ
ใช่มันเงียบไปเลยอะ เสียงเหมือน แบบ เออแบบ เออ เออ เออเออ
แต่มันยังเป็นป่าอยู่พี่แจ๊คแต่แค่ไม่มีเสียงอะไรเลย
ก็เฮ้ยทำไมแถวนี้มันมันเงียบผิดปกติ
แต่ไอ้จังหวะความเงียบเนี่ยแกได้ยินเสียงดังตุ๊บ อืม
ตุ๊บเป็นเป็นจังหวะพี่แจ็คมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบตุ๊บมั่วๆนะ
มันเป็นเสียงตุ๊บแบบตุ๊บตุ๊บอ่าแกก็เฮ้ยเสียงอะไรวะ
แกก็เลยเดินแบบเดินตามตามเสียงเนี้ยเดินตามเสียงเพราะมันเป็นทางที่แกต้องผ่านอยู่แล้ว
อ่าเดินตามเสียงไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไปเจอต้นกำเนิดเสียงพี่แจ๊ค อ่า อืม
แกเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งเห็นแต่ข้างหลังนะ
คือยืนห่างกันประมาณสักสองเสาไฟฟ้าประมาณสองเสาไฟฟ้า อ่า
เห็นจากภายนอกก็คือเป็นผู้ชายนั่งหันหลังให้แกหัวนี่ฟูฟูแบบหัวฟูเลอะลุงรัง
แล้วก็เนื้อตัวก็มีแต่แผลเป็นแล้วก็น้ำไม่อาบอะพี่แจ๊คจะมีคราบแบบ
คราบขี้ไคลแล้วก็มีรอยแผลเป็นเต็มตัวเลยนะ อ่าแล้วกางเกงเนี่ย
บอกกางเกงเนี่ยแกมองไม่ชัดว่ามันเป็นใบไม้หรือว่าหรือว่ามันเป็นกางเกงคน
เพราะว่ามันเปื่อยจนเป็นผ้าคีริ้วอะพี่แจ๊คมันแยกไม่ออก เอ่อ ครับ
ก็แบบ เอ๊ะอย่างน้อยแกเดินป่าแกเจอคนเนี่ยแกก็ดีใจไง
พี่แจ๊ค เออแสดงว่าก็โอเคมันก็ยังมีคนอยู่ในป่าบ้างวะ
ก็ยังดีว่าเจอคนอ่าแกก็เลย ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เดินแบบแบบเดินแบบเข้าไปแบบครับ
ด้านข้างอะนะเพื่ออยากจะขอดูหน้าอย่างเงี้ย อ่าพอเดินเข้าไปใกล้ๆปุ๊บ อ่า
ถึงได้รู้ว่าไอ้เสียงดังตุ๊บที่แกได้ยินคือเป็นเสียงผู้ชายคนนี้
กำลังปั้นดินเหนียวกำลังทุบดินเหนียวอยู่ อ่านึกภาพคนกำลังแบบ ครับ
แกก็แกก็มอง เอ่อแล้วอย่างที่บอกอะแกแกไปแบบแกเป็นเซลล์แล้วแกสำเนียง
เวลาแกเจอใครแกบอกคุณน้า
ผู้ชายคนนั้นพอได้ยินเสียงทักก็หันมามองนิดนึงอ๋อกำลัง คือเขาพูดภาษาอีสานแบบพูดภาษาลาวกันนะ
กำลังปั้นของเล่นให้ลูกเขาอยู่เนี่ยโตแล้วอะก็เอาใจยากหลอกก็ยาก
ทำอะไรให้ก็บ่นว่าเบื่อโตแล้วก็ว่าตัวเองดี
แล้วก็บ่นให้ปาชินฟังอารมณ์เหมือนแบบผู้ใหญ่บ่น
แบบบ่นแบบเบื่อเบื่อเด็กอะอารมณ์แบบเลี้ยงเด็กอะ อ่า ครับ
ป่าชินแกก็เฉง้อมองดูเห็นข้างๆข้างๆตัวนะก็มีรูปปั้นแบบ
ปั้นงัวปั้นควายปั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ามีรูปปั้นดินเหนียวอยู่ข้าง
คือมันปั้นก็ไม่สวยหรอกแต่มันก็พอดูออกว่าเป็นตัวอะไรอะ อ่า ครับ
ป่าชินแกก็แบบก็สงสารนะนะอ๋อ เออแล้วแกก็ถามอ้าวแล้ว
หนีมาจากสงครามอะพี่แจ๊ค เออก็เลยแบบอาจจะมาอยู่ในป่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แกคิดอะนะ เออเออ
แกตอบสั้นๆแกตอบสั้นๆแค่นี้

แล้วแกก็บอกว่าคุณน้าคุณน้าไม่ต้องปั้นหรอก

เวลาแกไปขายของให้กับคนแปลกหน้าหรือแบบ

ก็เหมือนกันป่าชินเวลาป่าชินไปขายของ

ชาวบ้านเห็น คนแปลกหน้าเขาก็ไม่ไม่อยากคุยด้วยหรอกครับ

เอาของเล่นไหมอย่างเงี้ย เข้าทางลูกเข้าทางลูกเออเออเออเออเออ แล้วเวลาไปไหนปาชินก็จะพกของเล่นตลอดก็คือก็คือเผื่ออย่างนี้แหละเผื่อติดต่ออย่างนี้แหละเข้าทางลูกอะ อ่าแหละแกก็เลยแบบเปิดกระเป๋าแบบ ครับ

อีตาน้านี่ก็เห็นปุ๊บก็ดีใจ

เอาไปเลยครับนะเอาไปเลยโอ้แกขอบใจมากอะ

เดินต่อจากจุดจุดที่เจอไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ

แจ๊คลองนึกภาพดิพี่แจ๊คเข้าป่าคนเดียว
รู้ตัวด้วยว่าพี่แจ็คอยู่ป่าคนเดียว

เป็นอีตาลุงคนเดิมมันแหละที่มาขอของเล่น เออยืนแบบ ครับ

ขอขอของเล่นอีกอีกชิ้นหนึ่งได้ไหม

ตอนนี้มันตีกันแย่งของเล่นปวดหัวมากเลย
แกก็เล่นให้ดูนะเนี่ยยิงยิงเนี่ยยิงยิงเนี่ยมันจะมีเสียงเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยแกก็ให้ไป
ตานะก็รับของแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้แล้วก็เดินไปเหมือนเดิมต๊อกต๊อกต๊อกต๊อก อะแกบอกโอ้ยแบบอะไรวะเนี่ยแล้ว
แล้วแกงงว่าตามทันได้ไงวะห่างกันตั้งสามชั่วโมง
แล้วไม่มีเสียงเท้านะพี่แจ๊คอยู่ดีก็ตึ๊บจับบ่าเลยอะ
แกก็ไม่ได้แบบใส่ใจ detail ตรงนั้นไงอ่าแกก็โอเคก็แค่คนมาขอของเล่นเพิ่มอะก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้วสักพักพอมันเริ่มเย็นมันสักประมาณหกโมงเนี้ย
แสงมันเริ่มน้อยแล้วแกก็เอาละวันนี้คงได้แค่นี้แหละ
แกก็เลยเอามีดเนี่ยมาตัดกิ่งไม้ตัดกิ่งมงกิ่งไม้
เอามาทำเป็นโครงคือสมัยก่อนไม่มีเต็นท์ขายพี่แจ๊ค
แกก็ทำโครงแล้วแกก็เอามุ้งขาวๆอะพี่แจ๊ค
ข้ามไอ้มุ้งขาวๆมุ้งขาวมาคุมมาคุมไอ้โครงไม้ที่แกทำอะ
เป็นเต็นท์ อ่าแล้วแกแล้วแกก็ก่อกองไฟอะไรเงี้ย ครับ
ก่อกองไฟแกแบบก็กลัวแบบในป่านะมันจะมีสัตว์ร้ายแกก็ก่อกองไฟใหญ่ๆแบบ
ใหญ่เบิ่มๆเลยแหละ อ่าป๋าชินแกก็นอนนะนอนนอนแล้ว ครับ
ขณะที่แกนอนอยู่นะพี่แจ๊คอยู่ดีแกรู้สึกว่าทำไมมุ้ง
มุ้งที่แกกางอยู่อะมันให้ตัวได้ เออ เออเออ
คือแกรู้สึกแต่แกยังไม่ทันลืมตาเพราะว่ามันเพิ่งแค่รู้สึก
แต่แกยังไม่ทันลืมตาแต่แกรู้สึกว่าทำไมมุ้งมุ้งให้ตัวได้วะ
อ่าแล้วขณะที่แกกำลังสงสัยอยู่พี่แจ๊คอยู่ดีก็มีเสียงที่ปลายเท้า
อ่าเสียงพูดมาว่าเอาเลยไหม เออ เฮ้ย
เท่านั้นแหละแกก็ตกใจแกก็ลืมตาหันไปมองไอ้ตรงปลายเท้าแก
แกบอกว่าเห็นเห็นเป็นเงาเพราะว่าไฟมันมอดลงแต่มันยังมี
มันยังมีแสงไฟใช่ไหม แกเห็นเป็นเงาอะนั่งชันเข่าอยู่นอกมุ้งพี่แจ๊ค
ครับ อ่าแล้วไอ้มุ้งไอ้มุ้งที่มันไหวอะก็เพราะว่าไอ้เงาตัวเนี้ย
มันแลบลิ้นแล้วลิ้นเปียกๆมันโดนมุ้งอะมุ้งมันก็ติดลิ้นมันก็กระดกขึ้น
กระดกลง อ่า ตามตาม รูปลิ้นอะ คือเลียลิ้นเลียลิ้นลิ้นเลียมุ้งอยู่
ใช่แล้วมือมันก็ติด ลิ้นเพราะลิ้นมันเปียกนะมือ มันก็กระดกอุ้ยเออ
แกก็แกก็ช็อกอะเฮ้ยแบบ โหแบบอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ทันจะ เออ

แกก็เลยเกือบแบบเหลือบตาไปมองข้างบนเนี่ยแกก็เห็นหน้าคนเนี่ย
คนหนึ่งเอาหน้าดันมุ้งจนหน้าแบบหน้าลอยติดมุ้งอะ อยู่
อยู่บนเหนือหัวแกอยู่บนเหนือหัวแก

แล้วสักพักไอ้เงาไอ้เงาตรงปลายเท้าอะมันก็แบบ
จะเอาแล้วนะมันก็เอามือสอดใต้มุ้งเข้ามาพี่แจ๊ค

สอดใต้มุ้งเข้ามาครึ่งมือแล้วเออบอกโอ้โหแบบเป็นมือที่น่ากลัวที่สุด
บอกทั้ง ทั้งแบบทั้งรีบทั้งดำทั้งแบบเล็บเนี่ยแบบดำ
ทุกนิ้วซอกนิ้วเล็บไม่ได้แหลมนะพี่แจ๊คเล็บเหมือนคนแหละ
แกนึกในใจว่าแกเน่าแน่ เออบอกเน่าแน่กูคืนนี้กูเน่าแน่อ่า
มีเสียงดังขึ้นมาพี่แจ๊คดังขึ้นมาจากไอ้ข้างหลังไอ้เด็กที่อยู่ปลายเท้าแก
จับผิดได้อะพี่แจ๊ค เออแล้วไอ้เงาที่แบบที่อยู่แบบอยู่ไกลๆที่แบบตะโกนว่าพ่ออะไรที่แบบว่าเป็นตัวพ่อนะ เออเออเออเออ
ก็เดินแบบเดินแบบเดินแบบอึดอาดแบบแบบพึดพัดพึดพัดแบบจะมาเอาเรื่องให้ได้อะ

พอประชิดพอประชิดตัวไอ้ตัวเด็กที่อยู่ปลายเท้าอะ

อย่างน้อยก็แบบถ้ายืนแบบจังหวะแบบยืนอยู่ข้างหลังลูกใช่ไหมแล้วลูกนั่งยองๆอยู่กับพื้นเนี่ย
อย่างน้อยต้องโดนมะเงกอะแต่บ้านนี้แปลก อ่า แก
ปาชินแกบอกว่าไอ้ตัวเงาพ่อเนี่ยก้มลงมาแล้วก็อ้าปากงับ งับงับ กลางกระหม่อมลูกเอออ่า เฮ้ย
ยับกลางกระหม่อมลูกอ่าแล้วก็ดึงดึงขึ้นอีหน้าลูกก็หงายตามแรงดึง
พอเห็นว่า ไอ้ตัวนั้นโดนแล้วโดนพ่อเล่นแล้วคราวนี้มันก็วิ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บวิ่งหายไปเลย เออ

แกบอกแกเหมือนคลายมนต์สะกดแกแกขยับตัวได้พี่แจ๊ค
อ่าแกก็ขยับตัวได้โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
แล้วสักพักหนึ่งแกก็เปิดมุ้งขึ้นมาเพราะเสียงเนี่ยแกคุ้นว่าเป็นเสียง
ออกมาดูก็เป็นอีตาลุงคนที่มาขอของเล่นอะอีตาน้าที่มาขอของเล่นอะ ที่ให้ของเล่นไปอะนะ เอ อ ๆ ๆ ใช่อ่า มายืนอยู่ตรงอ่า ยืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงนั้นแหละแกบอกเออเนี่ยไอตัวน้าที่มาขอของเล่นก็แกแกก็
พูดอะนะแกบอกว่าขอโทษนะเออขอโทษนะเนี่ยคือบังเอิญว่าป่าตรงเนี้ยมันเป็นดงหมีกับดงกระทิงเออแกก็กลัวว่า ครับ
ปลาชินก็เออก็ก็แบบอึ้งอึ้งอยู่อ่ะอ่าแล้วอยู่ดีดีไอ้ตัวน้ำเนี้ย
ก็พูดว่าเนี่ยป๋าชินให้ให้ของเล่นเข้ามาเนี่ย
แต่เขายังไม่เคยให้อะไรป๋าชินเลยแบบเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาให้
เออ อ่าพูดจบปุ๊บอีตาน้าคนนี้ก็เดินแอบแอบป่าชินไปหลังต้นไม้ใหญ่ๆ
ครับ อ่า ป๋าชินบอกว่าต่อให้แอบอะแต่เขาก็เดาออกว่าไปทำอะไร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

อายุราวประมาณสักสี่สิบ สี่สิบกลางๆอะ อ่าสูงแบบสูงไซส์แบบต่อยกับฝรั่งได้อะพี่แจ็ค อ่า อ่าแล้ว ครับ อืมอืม อืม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

ขอล้างปอกไอ้ขอเกี่ยวปอกอะปากมันบิน ลุงคำหาตะปูให้ผมสักตัวนึงดิเดี๋ยวผมจะตีให้มันแบนตะไบอีกหน่อยก็ใช้แทนกันได้แล้ว เออ อ่า
แล้วขณะขณะที่แบบกำลังชุบชับชุบชับกำลังทำแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนมืออาชีพ
ที่ตัวเด็กอะเจิมหน้าผากอะไรเงี้ยอ่าแล้วมันเสร็จแล้วครับ
เสร็จพอดีอ่าแล้วพระเจ้าอาวาสท่านก็เดินลงมาจากบ้านข้างๆใช่ไหม
อ่าเจ้าอาวาสก็เดินลงมาเจอป่าชินกำลังแบบถือปืน
ประกอบปืนชุบชับชุบชับอยู่อะ อ่าเจ้าอาวาสแกก็มองมองดูใช่ไหม
แกก็เหมือนแบบสนใจนะแกก็เดินมาใกล้ๆเดินมาดูใกล้ๆ
จนจนป่าชินแกแบบจนรู้ตัวว่ามีมีมีพระมองอะ
พอเห็นแบบปลายตาเห็นเหลืองๆแกหันไปมองเอ้าพระ
แกก็วางแกก็วางปืนลงอ่าแล้วแกก็ยกมือไหว้อะแบบ
สวัสดีครับท่านอะไรเงี้ยพระท่านก็มองก็พระก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
ก็มองเฉยๆอ่าแล้วเสร็จปั๊บ ผ่านคำก็มามันเสร็จยังไง อืม
บอกเสร็จแล้วนี่ไงไหนลองซิแกก็เอา กระสุนยัดอืม
แล้วก็ดึงแล้วดึงดึงลูกกระสุนออกกระสุน
เองนี่มันแรงแบบแบบตัวจริงนี่หว่าไม่ใช่แรงโม้แบบเออไอ้เก่ง นี่หว่าอืม
เจ้าอาวาสก็มองเจ้าอาวาสมองดูใกล้ๆโยมเลยทักป่าชิน
ครับครับ ครับหลวงพ่อ เอ่อโยมเล่นปืนด้วยเหรอ บอก อ๋อเปล่อืม อืม
ครับผมผมแค่แบบอาจจะพอซ่อมเป็นได้อ๋อเหรออ่าพูดจบปั๊บพระท่านก็เอามือล้วงไปในย่ามตัวเองแล้วชักปืน
พระบอกอ๋อไม่ต้องไม่ต้องตกใจโยม
เจ้าอาวาสองค์กรน่ะคือมันมีโจรอะ
มาขโมยระฆังระฆังสมัยก่อนทองเหลืองหนาๆพี่แจ๊ค

เจ้าอาวาสองค์กรเนี่ยคือ มันมีโจรมาขโมยระฆังครับ
แล้วแล้วเจ้าเจ้าวาดตื่นมาเจอพอดี
รุมตีจนเจ้าอาวาสมรณภาพ
แล้วพอเอ่อแล้วพอไม่มีเจ้าอาวาสเขาก็ต้องเชิญพระที่แบบ

อ่าแล้วพวกลูกศิษย์ก็กลัวว่ามันจะซ้ำรอย ครับ
ป๋าชินก็อ๋อโอเคครับท่านป๋าชินก็หยิบปืนมา
ก็มาดึงสไลด์ปอกแป๊กปอกแป๊กตามสไตล์แกนะพระท่านก็มองดูแล้ว
ชาวบ้านก็เริ่มแบบเริ่มแบบมามุงดูแล้วชาวบ้านก็เริ่มมามุงดู
ให้กำลังใจแกอย่างเงี้ย อ่าแกก็ซ่อมซ่อมเสร็จปุ๊บ
ก็ให้ยื่นให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็หยิบมาใส่แม็กยิงสี่นัดปงปง
ปงปง อ่า โอเคแบบเออไม่แบบเอ้ยมันหายแล้ว
ปกติมันยิงยิงไม่ออกอะ ยิงออกบ้างไม่ออกบ้างอะอ่า อืม
ชาวบ้านก็เออเอ้ยเก่งแล้วก็ตบมือให้ป๋าชินใช่ไหมชาวบ้านก็ตบมือให้
ป๋าชินแกก็แกก็ดีใจอะแล้วพระท่านก็ถามว่ามาจากไหนมาทำอะไร
ป่าชินก็บอกเป็นคนไทยจะมาจะมาขอซื้อพวกอุปกรณ์การอาหารที่มันพังแล้ว
เขามีน้ำใจให้เราเราก็แบบช่วยเขาหน่อยอะไรเงี้ยพอเป็นพอมันเป็น คำพูดจากพระพี่แจ็ค อา
ครับ อ่าชาวบ้านก็เหมือนแบบช่วยกันอะ อ่าแบบ อ่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะตรงท้ายบ้านเนี่ยมันมีรถจี๊ปคันนึงอะล้อแตกขาดครึ่งอยู่แล้วก็พาไปดูตรงหัวมุมมันจะมีบังเกอร์มันมีเครื่องตอกเสาเข็มที่แบบไปตอกอัดคอนกรีตทำเป็นบังเกอร์พี่แจ็ค ทิ้งไว้อยู่อ่าป๋าชินแกก็มองอู้ไอ้ อา ๆ ๆ ครับ
ก็ใช้ได้เอาไปซ่อมทำอะไรได้อีกเยอะแยะ ไงก็ ดูไปดูมา เออ
ว่ามันมันมันโดนถล่มอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมี ทหารเฝ้าอยู่สามคนในค่ายนะ ครับอืม
พอไปถึงค่ายทหารใช่ไหม เออเสร็จปุ๊บไอ้นายไอ้ไอ้มันมีทหารเฝ้าอยู่สามคน ครับ
มันก็บอกว่ามาทำอะไรอะก็จะมาขอติดต่อซื้ออุปกรณ์อะไรพวกนี้อ้อย
ผมตัดสินใจไม่ได้หรอกต้องรอรอถามนายผม

ผมก็จะมาขอซื้ออุปกรณ์ที่มันพังแล้วที่ไม่ใช้แล้ว

แต่พวกอุปกรณ์พังพังอะขายหมด อ่าโอเค ครับ
ป่าชินแกก็ ชี้เอาอันนี้เอาอันนี้
คือเอารถเอารถทหารเนี่ยใส่แล้วก็ไปส่งแกที่ฝั่งไทยอะ
ก็คือเป็นจำนวนเงินเท่านี้จังหวะจะจ่ายตังค์

ในเป้อะ อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะจ่ายเป็นเงินสด ครับ
มาตั้งบนกลางโต๊ะเลยพี่แจ๊คอ่าปั้งโอ้โหแบบ ไอ้พานพาน ครับ

ตกใจอะเอามาตั้งกันตรงนี้กลางแจ้งโล่งๆเลยเหรอ
แล้วแกก็หันไปมองดูไอ้ทหารสามคนนั้นน่ะ โอ้โหแบบจ้องแบบตาแบบเหมือนชีวิตไม่
ชีวิตนี้ไม่เคยเกิดมาเจอเงินเยอะขนาดเนี้ยพี่แจ๊ค เออไอ้ทหารสามคนที่แบบ
ที่พามานะ เออแบบ โอ้โหแบบเออพานพานคำแกก็บอกโอ้โห ครับ
มันมันอันตรายแล้วแกก็เลยเอามือไปจิกหลังปาชิน อ่าแล้วก็ปาชินเนี่ย อืม
แกก็หันไปมองเหมือนแบบส่งซิกกันอะอ่าป่าชินแกก็รู้ตัวไง ครับ

มาใส่ในเป้แล้วแกก็นับจากในเป้ไปจ่าย อ่าแต่มันไม่ อืมอืม
แต่มันไม่ทันแล้วไงคือเห็นแล้ว ไม่ทันแล้วเขาเห็นแล้วไงเออ
อ่าพอเห็นแล้วอ่ามันไม่ทันแล้วอ่าก็จ่ายตังค์อะไรไป
เสร็จปุ๊บโอเคก็กำลังจะเดินกลับออกจากค่ายไอตัวไอตัวหัวหน้าเนี่ย
ไม่มีอะไรตัวที่เป็นเป็นหัวหน้าทหารไม่ไม่มีอะไร
ก็แค่รับเงินไปเขาก็ขับกลับปกติอ่าแต่ไอ้สามคนนั้นน่ะ
ไอ้สามทหารแบบที่เฝ้าค่ายอะมันก็วิ่งตามแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบเนี่ยกูอุตส่าห์พาเจ้านายกูมาจนมึงซื้อของได้เนี่ย
แต่พวกกูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อ่า ป๋าชินก็อ๋อโทษที นี่ไง
แกก็หยิบเงินมาแต่มันไม่ก็ไม่เยอะเหมือนแบบน้ำใจอะ
แล้วไอ้ไอ้สามคนนี้มันจะมีหัวโจกอยู่คนหนึ่ง อ่า
มันก็แบบเฮ้ยมันแค่นี้ไม่พอหรอกมันจะไปพออะไรวะ
เออ แล้วพานพานคำแกก็ขึ้นมาสู้หน้าให้
แกบอกเฮ้ยเขาให้แค่นี้มันก็พอสิมึงจะมาเรียกร้องอะไรมึง

ไอ้ตัวหัวโจกกับไอ้ตัวพานเอก็ยืน ไอ้พานคำเนี่ยยืนด่ากัน ไปด่ากันมาจนครับ ครับ
จนไอ้เพื่อนทหารคนนึงอะเพื่อนเพื่อนทหารคนนึงอะมันก็เอามือแบบไปดึงดึงเสื้อ

ดึงแขนป๋าชินเดินออกจากค่ายใช่ไหม แล้ว ไอ้จังหวะที่แก ครับ
ตัวทหารหัวโจกมันก็ตะโกนแบบเหมือนกะตั้งใจให้ได้ยินอะ อ่า อืม
มันก็ตะโกนว่า พานคำแล้วไงวะอยากวัดว่ะ อืมอืมอืม อยากวัดนะอยากวัดว่าแน่แค่ไหนวะ
เสร็จปั๊บแกก็อืมแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องพูดอะไรหรอก
แกก็บอกป๋าชินไม่ต้องพูดไม่ต้องสนใจเดินกลับเข้าบ้านไป
พอกลับเข้าบ้านเสร็จปุ๊บก็คือมันดึกอะ แกก็ถามว่า ป๋าชินจะไปพักที่ไหน
ปาชินก็บอกว่างั้นคงต้องไปขอพักกับพระที่ไปขอพักกับเจ้าอาวาสนั่นแหละ
พันเอบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกมึงไปนอนค้างวัดวัด พระพระมรณภาพหมดวัดแน่
คืนนี้ไม่ได้คืนนี้นอนนอนกับนอนกับกูนี่แหละอ่าแล้วแกก็ทำฟอร์มไปทะเลาะกับเมียนะ
อารมณ์แบบหึงเมียนี่มีผู้ชายมาแบบมานอนบ้านอะไรเงี้ยคือทำความทะเลาะให้เมียแบบแบบเมียรำคาญให้เมียไปไปนอนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อน
ก็รำคาญก็เลยเดินคืนนี้กูไปนอนที่อื่นก็ได้วะ เข้าแผนเข้าแผนตามแผน จนบ้านทั้งหลังก็เหลือแค่พานพานคำกับป่าชินสองคน เข้าแผนตามแผน
ก็ให้นอนปกติไปแต่พานคำเนี่ยปกติที่นอนของเขาคือที่นอนที่นอนของป๊า
แต่วันนี้แกลากที่นอนตัวเองมาจอดตรงตรงหน้าประตูเลยพี่แจ๊ค
คือนอนค้ำประตูเลยแหละแบบนอนเฝ้าอะ
ป่าชินแกก็ถามเอ้าทำไมพานคำไปนอนตรงนั้นน่ะ พานคำ
พันคำก็บอกว่า นอนมันตรงนี้แหละนัดแรกจะได้โดนเลย
นอนมันตรงนี้แหละนัดแรกอะจะได้โดน เลย เออ
ปาชินก็แบบโอ้โหมันคงแบบไม่โหดขนาดนั้นมากแบบ

แต่อย่างว่าเซนส์เวียดเวียดกงเก่าอะ
แกก็แกก็ไม่สนแกก็ต่างคนต่างนอน
แกก็นอนไอ้พันคำแกก็นอนหันหน้าเข้าหาประตูแล้ว

ป่าชินก็ได้ยินเสียงพานคำกระซิบแบบ แบบชินชิน อะไรอะไร
พูดยังไม่ทันยังไม่ทันคำว่าแบบจะขาดคำอะ

ประตูบ้านถูกถีบปึ้งพังเข้ามาเลย

พานคำแกก็เหมือนตั้งตัวแกก็ลุกขึ้นมาจับปืน
แล้วก็ยิงแบบแบบฮิปแบบ ยิงต่ำกว่าเอวเหมือนเหมือนคาวบอยอะพี่แจ๊ค

มันจะยิงเร็วไงถ้าเกิดประทับบ่ามันช้า
แกก็หยิบปืนมาก็ยิงระดับระดับเอวยิงสวนเข้าไปเลย

พอโดนปั้ง ปุ๊บ ตัวแบบตัวพับแบบพับแบบพับครึ่งแบบมาทบกันเหมือน เราพับกระเป๋าตังค์อะอืมเออ
เพราะว่าปุ้งปุ๊บตัวนี้ตัวท่อนบนเนี่ยพับมาบรรจบกับท่อนล่าง
เหมือนเราพับกระเป๋าตังค์ อย่างนั้นแล้วก็ล้มลงไปเลย อ่า
พอล้มเสร็จปุ๊บอีกสองคนก็กระโดดข้ามศพเพื่อนมันมาใช่ไหม
มันก็มีปืนสองคนก็คือไอ้คนแรกที่ที่โดนยิงไปแล้วกับอีกคนนึงไอ้ตัวหัวโจกอะ
อีกคนนึงก็อีกคนนึงอีกคนนึงก็ถือมีดสปาร์ต้ายาวๆมา
พานคำแกก็ทิ้งปืนมันยิงมันยิงในนัดเดียวไง
แกก็ทิ้งปืนเสร็จปุ๊บแกก็วิ่งไปชาร์จไอ้คนที่ไอ้หัวโจกที่มันถือปืนมา
แย่งสู้ปืนกันใช่ไหมว่าว่าพานคำแกไปสู้ปืนคือใครใครได้ปืนก็ชนะ
ก็อีตามันกำลังแย่งแย่งแย่งกันอยู่เงี้ย แล้วมันมีทหารอีกคนหนึ่ง
ที่มันมากันสามคนใช่ไหมมันก็มีคนหนึ่งที่ถือมีดใช่ไหม
มันก็หันมามองเห็นเห็นป๋าชินอยู่ตรงมุมห้องพอดี
มันก็กระโดดเข้าใส่ป่าชินเลย คือจับคู่แบบคนละคู่กันพอดีอะ
ป้าชิ้นแกบอกว่ามันแบบมันแบบมันไล่ฟันแบบมันไล่ฟันเหมือนมันแบบปิดห้องตีหนูเลยอะ
แกไปไหนไม่ได้มีแต่มุมห้องอะแกก็วิ่งไล่แกก็วิ่งหนี
นี่ก็วิ่งไล่ฟันแต่ฟันโดนบ้างไม่โดนบ้างหลบได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่ส่วนมากจะหลบไม่ได้ อ่า ป๋าชินแกบอกว่า
แขนแกนะแบบตั้งแต่หัวไหล่ลงมานะเออเหมือนปลาเหมือนปลาสลิดอะพี่แจ๊ค
เหมือนปลาสลิดที่แบบ มันจะเป็นริมริมริมริมริมอะเออเพราะว่ามัน
ปาชิดเนี่ยแกเอาแขนมากันสองข้างเพราะแกแบบไม่ให้ฟันคอไง อ่าถ้ามัน อ่า
ถ้ามันฟันคอได้ก็ตายอะแกก็ยกแขนกันอะไรเงี้ยนี่ก็ฟันแกก็หลบ
ลบได้บ้างไม่ได้บ้างก็ส่วนมากก็ไม่ได้อย่างที่บอกอะ
มันมีช็อตหนึ่งที่มันเอามือมาจับหัวปาชินด้าใช่ไหมมันก็กดลงเนี้ย
มันก็ลงแล้วมันเหมือนจะฟันคออะอ่า ป่าชินป่าชินแกก็เอามือรับ ครับ
มันฉับแรกอะมันโดนแขนบน ฉับแรกโดนแขนบนอ่าแล้วมันก็ดึง
มันก็ฟันซ้ำธรรมชาติของเรามันฟันซ้ำ

มันก็ฟันซ้ำเป็นฉับที่สองตรงโดนตรงแขนล่าง
แล้วความลึกสองแผลเนี่ยมันประจบกันพอดี

เนื้อหลุดเป็นก้อนเลยอะแล้วไอ้เหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ป่าชินเนี่ยมือ
นิ้วอะนิ้วขาดไปสามนิ้วมือซ้ายขาดนิ้วกลางกับนิ้วนางอ่า
ส่วนมือขวาขาดนิ้วก้อย นิ้วขาดนิ้วขาด
ครับอีลุงตุงนางไม่มีใครช่วยแกได้อะอีลุงตุงนางไป
แล้วทีนี้ตัดมาทางตัดมาทางพานพานคำ
แกก็กำลังง่วนกับการดึงปืนกันเนี่ยแย่งปืนกันเนี่ย
กับไอ้หัวโจกอะนะ อืมอ่าแล้วจังหวะไอ้หัวโจกเนี่ย
มันก็กัดเอาเอาปากเนี่ยกัดแขนพานคำนะ
กัดกัดกัดกัดเป็นกัดไม่หยุดอะพานคำแกก็ไม่ยอมปล่อยอะ
ถ้าปล่อยก็ตายสู้กันไปอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วเหมือนจังหวะไอ้ทหารไอ้ทหารหัวโจกเนี่ยมันคิดได้พี่แจ๊ค
คนเราอะเวลามันดึงแย่งของกันอยู่ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยใช่ไหม
ไอ้คนที่ถูกไอ้คนไอ้คนที่ยังดึงอยู่มันก็จะเซลุนลุนลุนไปข้างหลัง

ไอ้ทหารคนนี้มันเหมือนมันคิดได้อะมันก็ปล่อยมือ
ปล่อยมือปุ๊บพานพานคำแกก็เสียหลักเซถอยหลังหลุนหลุนหลุนไปใช่ไหมพอแก
พอแกเซถอยหลังปุ๊บพุงแกโผล่ไงพุงแกแอ่น
ไอ้นี่เห็นไอ้นี่เห็นมาปุ๊บมันถูกฝึกมามันก็ชักมีดมาแล้วแทงเข้าไปที่ท้องพันพัน

แล้วทหารเนี่ยเวลาแทงปุ๊บมันจะไม่ดึงออกนะ

พอแทงปั๊บแล้วก็มันก็ลากลากลากผ่านออกมาเลยปุ๊บ
คราวนี้ไส้ ไส้ของพานคำก็พุ่งออกมาเลยพรวดออกมาแล้วก็พร้อมกับเลือดเออ
เลือดเออทะลักอย่างนั้นเนี่ยปักปักปักปักอย่างนั้นเนี่ย
พี่แจ๊คว่ามวยคู่นี้ระหว่างพานคำไอ้ทหารหนุ่มใครจะใครจะชนะ
ระหว่างคนแก่ที่แบบไส้ไส้ไหลกับทหารหนุ่ม
ถ้าดูจากสภาพตอนนี้เนี่ยพานคำเสียเปรียบแล้ว

สิ เออ พาน คำแกมันข้อดีแต่ตอนนี้ข้อเสียกลายเป็น ข้อดีแล้วพี่แจ๊ค เออเออ เออ เออ
พอแกเห็น เลือดตัวเองปุ๊บบ้าเลือดมาแล้วอารมณ์แบบ ครับ เอ

พันคำแกก็ดึงไส้ตัวเองอะพี่แจ๊คดึงไส้ขึ้นมาแล้วก็รัดคอ
แบบบิดอย่างนี้เลยบิดเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็อ๊ะอ๊ะ
ไม่พอพี่แจ๊คเอาไส้รัดคอเสร็จปุ๊บไม่พอ
แกเอาเอามือเนี่ยกดหัวให้มันเนี่ยเอาหน้ามาจุ่มกับไส้กับกับเลือดแกตรงท้องเนี่ย เออ คอก็ถูกรัดเออคอก็ถูกรัดหน้าก็โดนแบบโอ้ย ครับ
คำด่าคำอะไรกันเต็มห้องอะ
แต่มันมีเสียงหนึ่งที่ดังมากก็คือเสียงแบบเหมือนคนเราเอาขันไปยัดเอาขัน
คือเสียงมันตอนนี้หน้ามันมันจมกับเลือดกับไส้มันก็พยายามจะจะหาอากาศ
แกก็ ช่วยอะไรไม่ได้ต่างคนต่างก็แย่ เออ
แล้วไอ้จังหวะไอ้ทหารที่มันฟันฟันป่าชินเนี่ย

เหยียบปุ๊บมันก็ลื่นอะลื่นเสร็จปุ๊บมันล้มใช่ไหม
ป๋าชินแกก็มีมีมีจังหวะหนีแกมีจังหวะหนี
ก็มุดรอดไปเลยมุดลงจากบ้าน
ตะโกนช่วยด้วยอะไรเงี้ยอ่าแล้วแล้วคือ

แกไม่รู้จะไปไหนแกลงมาได้แล้วลง มาจากบ้านได้ แล้วอืมอืม

ทางเดียวที่แกรู้จักคือไอ้ทางที่แกเข้ามาคือป่า
ครับ แกก็เลยแกก็เลยวิ่งเข้าป่าไปวิ่งเข้าป่าไป อ่า
แต่หานี้พอมันลุกขึ้นได้ปุ๊บมันก็ตามอะก็ตามไปติดๆเลย
ป๋าชินแกก็วิ่งแกบอกว่าโหไล่กันนานมาก

แต่จากตอนแรกไม่อยากตายแต่พอทิ้งไปสักพักหนึ่งทั้งเลือดเสียทั้งเลือดเสียทั้งอะไรเงี้ย มันถึงจุดอืมอืม
มันถึงจุดจุดหนึ่งอะอยู่ดีอยู่ดีแกก็คิดว่าพอแล้วพอแล้วไม่อยากไม่อยากสู้แล้วแบบเอาเอาให้มันจบจบเลยพอแล้ว
แกก็เลยยืนนิ่งๆอะหยุดหยุดวิ่งแล้วแกก็ยืนนิ่งๆ

ตับอ่าแล้วแกก็หน้าคว่ำลงไปเลย อ่า แล้วภาพก็ตัดไปเลยพี่แจ็ค อืม

แกมาฟื้นอีกทีหนึ่งพี่แจ๊คแกมาฟื้นอีกทีหนึ่งตรงโรงพยาบาล

แกก็งงอ้าวไม่ตายเหรอแล้วแล้วมาฟื้นได้ไงเนี่ยแล้วแกก็หันไปมอง ข้างๆห้องแกใช่ไหม เออ
เจอเมียเจอเมียของพานคำนั่งเฝ้ากระเป๋าแกอยู่ อ่านั่งเฝ้ากระเป๋าเป้แกอยู่ อา
เมียเมียพานคำก็ก็บอกเออเนี่ยผัวฉันก็ให้ฉันมานั่งเฝ้ากระเป๋าให้เธอเนี่ยแหละ

ไม่ตายอ่าพัน คำไม่ตายแต่หมอต้องตัดไส้ตัดไส้ทิ้งไปเยอะเลยพี่แจ๊ค เออ
เพราะไส้มันฉีกขาดกลาย โอ้โฮ ครับ ครับ

ไส้มันสั้นหายไปเยอะไม่ ตายด้วยโอ้โหอึด ครับ
แต่ไอ้ทหารที่ถูกรัดคอตาย
แล้วแล้วป่าชินแกก็ถามอะแล้วผมผมมาได้ไงอะผมรอดมาได้ไงอะ อ่าไอ เมีย อืม

พี่แจ๊คจำได้ไหมว่า ก่อนที่จะถึงทางเข้าหมู่บ้านเนี้ยมันจะมีห้างสัตว์ อืม
จำได้จำได้ห้างส่องสัตว์อ่า

แล้วบนห้างสัตว์อะมันมีมันมีผู้ชายคนหนึ่งอะแบบนอนแบบนอนล่าสัตว์อยู่อะนอน นอนแบบอ่านอนอยู่บนห้างอะอืม
ทุกการกระทำน่ะไอตัวคนไอคนที่อยู่บนห้างเห็นหมด
เขาอะเขาก็มองดูเฉยๆแล้วสักพักก็เห็นทหารวิ่งตามมาแต่ไกลถือถือดาบสปาร์ต้ามาใช่ไหม วิ่งมาแต่ไกลสักพักก็กระครับ
ดแล้วก็โดดถีบโดดถีบหลังป่าชินเนี่ยอย่างที่แกบอกรู้สึกแบบวูบเดียวอะ อ่าโดดถีบโดดถีบหลังป่าชินปุ๊บป่าชิน อืม
แล้วหัวมัน ก็เหมือนเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง อืม
มันไอ้ทหารคนนี้ก็เลยหันไปมองไอ้เสียงไอ้เสียงที่แบบเขาได้ยินอะ

ก็หันไป มองตามสายตาเออแบบต่างคนต่างมองที่จุดเดียวกันน่ะครับ

ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ออกมาจากป่านะพี่แจ

แบบเสือหนุ่มอะเสือหนุ่มเสือหนุ่มตัวใหญ่ๆอะ

แต่ที่มันแปลกก็คือ
เสือหนุ่มตัวเนี้ยมันคาบรถของเล่น

อ่าแล้วไอ้ไอ้ทหารคนนี้มันก็เหมือนได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังอีก

บอกโอ้โหมันก็มันก็วางมีดลงแล้วมันค่อย

มาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบจะวิ่งแบบจะวิ่งหนีไปอีกทางนึงอะ
ปรากฏว่าอีกทางที่มันจะวิ่งไปอะ

บอกใหญ่อะใหญ่เท่าใหญ่เท่า คือใหญ่กว่าเสือ ปกติทั่วไปอะ

ไอ้นี่ก็อึ้งไงโอ้ตัวใหญ่ สุดแล้วไอ้สามตัวเนี้ยครับ
ค่อยเดินสามกลุ่มเข้ามาแล้วก็วิ่งชาร์จพร้อมกันอะ
สามทาง เอ่อพี่แจ็คทำไงอะ ครับ จะเหลือเหรอครับ?
มันก็มันก็ตัดสินใจข้างหลังมันเป็นมันเป็น แบบเหมือนเหมือนเหมือนเนินเนิน อ๋อ

แต่มันก็ลึกอะมันก็ตัดสินใจกระโดดลงไปเลย อ่าเสร็จปั๊บอ่า ครับ
พอมันกระโดดลงไปแล้วใช่ไหมไอเสือไอเสือสองตัวที่มันคาบของเล่นเนี่ย
มันก็มองมองมันก็ ต่างคนต่างแยกย้ายเดินหายเข้าไปแต่ไอเสือตัวใหญ่
ครับ ยังอยู่พี่แจ๊คยังอยู่แล้วก็เลียเลียแผล เลียเลียเลีย
แล้วจนปาชินแกแบบแกร้องมีเสียงแบบออกมาเออเออแบบเหมือนเหมือน
รู้สึกตัว อืมอืมอืมเสร็จปั๊บ ไอ้มันจะมีเสียงชาวบ้านที่แบบ ครับ
คือจริงชาวบ้านเขาได้ยินตั้งแต่ยิงนัดแรกแล้วแหละอ่า แต่ชาวบ้านเนี่ยอืม
ไม่กล้าออกมาช่วยก็ต้องแบบออกไปตามกันกว่าจะตามกันครบมีจำนวนเยอะ
อ่านั่นแหละก็มามาจังหวะนั่นแหละมามาจังหวะสุดท้ายอะคือ ครับ
ไอเหมือนเสือได้ยินได้ยินเสียงว่าชาวบ้านมันกำลังแห่กันมาแล้ว
และไอ้คนบนห้างก็เห็นเหมือนกันว่าเออไกลๆก็เป็นชาวบ้านกำลังเดินมา
อืม ไอเสือตัวเนี้ยมันก็คำรามออกมาพี่แจ็ค อ่าพี่แจ็คว่าเสือคำรามว่าอะไร อืม
เสือมันต้องคำรามว่าอะไรพี่แจ๊ค มันก็ต้องร้องเป็นเสียงเสือ เออ
เปล่าแต่เสือตัวเนี้ยมันร้องว่า ทางนี้ เออ แล้ว คำว่าทางนี้ของเสือ อา อา ๆ ๆ ครับ
ที่เสือร้องนะพี่แจ็คเขาบอกว่ามันดังขนาดเอาผู้ชายสิบคนมายืนจุด
เดียวกันแล้วก็ตะโกนว่าทางเนี้ยยังดังสู้เสือตัวนี้ไม่ได้ อืมอืม
เสร็จปั๊บไอ้เสือตัวนี้ก็เดินหายไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เสร็จปุ๊บ
อันนี้บอกเนี่ยคือสิ่งที่ไอ้คนที่อยู่บนห้างเห็นน่ะ อ่า อืม
แล้วก็เอามาเล่าให้กับพวกนี่แหละไอ้เมียของพานคำฟังอะไรเงี้ย
พอปาชินแกฟังอย่างนั้นใช่ไหมปาชินแกฟังอย่างนั้นปุ๊บ
แกก็ ไปแบบขอเอาเป้ตัวเองมาเอาเป้แล้วก็เปิดไอ้เก๊ะไอ้ไอ้ซิปเล็กๆอะ
ที่เป็นใบไม้ห่อพี่แจ๊คอ่าแล้วก็เปิดขี้ออกมาใบไม้เนี่ย
พอคลี่ออกมาปุ๊บมันจะเป็นขน ขนประมาณสี่สี่ห้าเส้นเป็นขนทองทองอะพี่แจ๊คเออ
ครับครับ อ่าแล้วเมียไอ้ไอ้เมียของพานคำเขาก็บอก
คงแบบเป็นสมิงอะคือเสือเนี่ยมันชอบ เลียขนตัวเองไง อ่า
แล้วขนก็ติดใน คอเวลามันสำรอกออกมาเงี้ยก็เป็นขนออกมาครับ
ครับ เขาคงจะแบบให้อะเพราะว่าสาบของเสือเวลาเดินไปที่ไหนสัตว์ก็วิ่งหนีไง
มีหน้าเราเดินไปที่ไหนป่าถึงเงียบ
ใช่แกก็อ๋อคลี่ มาเป็นขน เป็นขนเสือ เออเออ
แล้วไอ้นายทหารพอที่ข่าวก็มามาเยี่ยมนะแกก็รู้สึกเสียใจอะ
ที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แกก็เลยแบบปลอบขวัญในการลดแลกแจกแถม
โอ้โหแบบกำไรบานนะพี่แจ็ค
มันทำให้แกแบบตั้งตัว ได้แบบอ่าแต่มันก็ต้อง แลกกับไอ้นิ้วที่แกขาดไปกับรอยแผล เออ เออ โอ้โห
แล้วอีตอนเล่าอะผมก็เอามือดึงมันแกใส่เสื้อแบบเสื้อลายสก๊อตยาวๆอะ
พอก็เอาดึงเสื้อแกดูเห็นแบบเออมันก็เป็นแผลเป็น
ผมก็แซวเมียเมียฟันหรือเปล่าเมียจับได้มีกิ๊กหรือเปล่า
เออ แซวแกอย่างเงี้ย เออ แกก็เออแกก็เอาขนขนแกไอ้ขนเสือแกเอามาเลี่ยม อา ๆ ๆ ๆ ครับ อืม
ตอนแรกผมนึกว่าตะกรุดนึกว่าตะกรุด ครับ
เออว่ะอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรให้ผมแบบเซอร์ไพรส์กับแกเยอะ นี่ก็นี่ก็ประมาณนี้ part สอง ครับครับ เท่ากับว่าตอนนั้น ที่แก ที่แกได้มาก็คือ
เป็นการสำรอกของเสือที่เขาให้ขนนี้ไว้เพื่อเอาไว้ป้องกัน
สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายรวมไปถึงเวลามีเหตุจวนตัวเนี่ยเหมือนกับ
เสือผมเรียกว่าเป็นเสือสมิงก็แล้วกัน
สามพ่อลูกมาช่วย
โอ้โหเพราะว่าความดีที่แกได้มอบความมีน้ำใจ

ทั้งสามตนไว้ก่อนหน้านี้

เรื่องในป่าเนี่ยเราพูดกันหลายครั้งแล้วว่า
ถ้าคุณผู้ชมเคยฟังเรื่องผีแตงโม
เรื่องนั้นเนี่ยผมว่าโอ้โหมันเหนือจินตนาการไปแบบ
แต่เรื่องนี้ฟังแล้วถามว่ามันเหนือจินตนาการไหม
มันอภิมหาเหนือจินตนาการแต่ฟังแล้ว สนุกจังเลยอะ
กับชีวิตของคนคนหนึ่งที่เข้าไปในป่าลึกขนาดไหน
ผมว่าหลายคนอาจจะ อาจจะคาดไม่ถึง
อาจจะคิดไม่ถึงว่าความลึกเนี่ยมันลึกขนาดไหน
แต่ที่แน่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ยุคนั้นสมัยนั้น
ป่ามันคือป่าที่มันคือป่าดงดิบป่าลึก

ความอาถรรพ์ที่มันเกิดขึ้นในป่าเยอะแยะมากมาย
ที่ปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะหาความลับเหล่านี้
เอาออกมานำเสนอได้ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับของป่า
ครับ โอ้โห

ใช้ชีวิต คุ้มมากอะ ห้าปีที่รอคอยห้า

นะฮะนี่คือภาคที่สองของป่าชิน

ยังเหลืออีกหนึ่งภาคเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันเพราะว่า

ไม่กลับเข้าไปในป่าอีกเลย
ใช่ จนกระทั่งมาถึง
ก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักสี่ห้าปีที่ผ่านมา

แกเสีย ถูกไหม เสีย ใช่
คือแกเป็นมะเร็งตับ ครับอ่าแกเสียตอน เอออืม
ย่านหก หกห้าประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะ

ผมเห็นแกไอ้ห้อยไอ้ห้อยห้อยขนเสือแก

มายังแบบไงพกคนเสือไว้เป็นไงบ้างอะมัน

ขนเสือเนี่ยมันก็กันได้ทุกอย่างยกเว้นกันมะเร็งกันไม่ได้ อืม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มันผ่านมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้คุณเป้บอกว่าเดี๋ยวรอให้ผ่านเรื่องของงานศพของป๋าชินไปก่อนแล้วคุณเป้จะมาเล่าเรื่องต่อๆไปของป๋าชิน แต่มันก็โอ้โหทิ้งระยะเวลามาประมาณสักห้าปีวันนี้ที่รอคอยฟังแล้ว

ขอบคุณมากที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับก็ตั้งใจจะเล่าให้ที่ที่ผม หายไปนานเนี่ย อืม

เพราะฉะนั้นเอาที่ความสะดวกและความสบายใจของคุณเป้
แต่วันนี้ถือว่าคุ้มค่าหนึ่งชั่วโมงกว่าที่เรานั่งฟังกันมา

วันนี้ขอบคุณคุณเป้นะขอบคุณนะครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างของคุณผู้ชมนั้นมา
แล้วให้เชิญคุณผู้ชมมาร่วมในรายการครับ

สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญสนุกแบบนี้
ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญรอบพรีเมียร์
แต่ถ้ายังไม่จุใจวันเสาร์วันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
เจอกับสถานีผีดุอีกหนึ่งรอบครับ
เป็นแบบรีลันทางไทยรัฐทีวีช่อง
ยังไงฝากติดตามรายการด้วยครับ
และในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
พวกเราทีมงานสถานีผีดุผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน
ขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเป้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ดีดีครับดีดีครับดีดีครับ